ผมเวลาไปอยู่ต่างประเทศประเทศที่หนาวๆผมเป็นคน
นอนกับฮีเตอร์ไม่ได้คือแก้ผ้าเลย แล้วก็แง้มหน้าต่าง อ่า
นิดนึงห้องสูตรมันจะเป็นเตียงใหญ่นึกออกไหมครับครับ
ผมนอนฝั่งนี้ ครับ แล้วเขาอะค่อยค่อยไต่ขึ้นมาคุณ
ค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ผมอะไปไหนไม่ได้ อ่า
ผมก็นอนอยู่เฉยแต่พอเข้ามาถึงปุ๊บนัวเนียว่ะเสร็จ
ปุ๊บ เขาจับมือผม แล้วเขาพาผมอะแล้วผมก็เดินตาม อ่า
เขาเหมือนประหนึ่งว่าเชื่อฟังทุกประการ ก็เดิน เออ
ตามเขาไปเนี่ยเขาหายไปเว้ย แต่กูยืนอยู่ท่ามกลาง ทาง อ่า

อันเนี้ย เขามายืนอยู่ที่ปลายเตียงเขามายืนผู้หญิงแต่
อันนี้ไม่เห็นผมยังไม่เห็นหน้าอะไรเขาเลยเหมือนกัน
ครับ ผมมองตกใจตื่นมาแพทเทิร์นนี้เลยคุณ แล้วผมก็มองไปที่ ครับ
เขาลุกขึ้นมาเหมือนเดิมมองมองให้ชัดมองให้เห็น หันกลับ
ไป ผมนอนอยู่ ใช่ ตัวเรานอนอยู่นั่น อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานี
ผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับและยินดี
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนแห่งความสยองขวัญเทศกาลวัน
ฮาโลวีน Happy Halloween Day กับเดือนตุลาคมครับไม่แน่ใจ
นะครับว่าสถานีผีดุของเราเนี่ย มาพบกับคุณผู้ชมในช่วง
เดือนฮาโลวีนนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วน่าจะเป็นครั้งที่
หรือว่าจะเป็นครั้งที่สี่เนี่ยแหละครับแต่ทั้งหมดเลยครับ
ทีมงานของเราทุกคนนั้นพร้อมเต็มใจที่จะเสิร์ฟความหลอน
ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับท่านไหน
ที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับอย่าลืม
นั่นเองครับและวันนี้แขกรับเชิญของเราพิเศษครับแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นนักแสดง เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและที่สำคัญคืออีกหนึ่งบทบาทของเขาเป็นนักเดินทางครับเขาเดินทางไป ทั่วโลกไปหลายประเทศมากๆครับและวัน
เขามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างแดนล้วนที่จะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
และที่สำคัญเขาฝากกระซิบบอกทีมงานมานะครับว่าเรื่องเล่า
ของเขาวันนี้ที่เขาไปเจอมาเนี่ยมีประมาณสักสี่สิบเรื่องด้วย
กันและวันนี้ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของคุณผู้ชมจริงจริงนะ
ครับที่ทุกท่านนั้นจะได้ฟังเรื่องราวของเขาทั้งสี่สิบเรื่องหรือ
เปล่าไม่รู้ต้องให้เขามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันครับถ้าคุณ
ผู้ชมพร้อมไปพบกับนักเดินทางนักแสดงท่านนี้กันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่ผมเกริ่นบอกกับคุณผู้ชมไว้นั่ง
อยู่ข้างข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างที่บอกว่าท่านเนี้ย
เป็นดารานักแสดงบุคคลที่มีชื่อเสียงและที่สำคัญคือ
เป็นนักเดินทางวันนี้ผมตื่นเต้นมากที่ได้คุยกับพี่
เขายินดีต้อนรับพี่จ๊อปนิธิสมุทรโคจรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ผมติดตามผมชอบรายการท่องเที่ยว ขอบคุณนะครับ
อ่าแล้วก็ชอบดูพี่เวลาพาไปเที่ยวต่างประเทศ ยิ่ง อืม
เป็นประเทศที่แบบไปลึกๆหน่อยที่แบบคนทั่วไปไม่ค่อย
เห็นไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนครับว่าการเดิน
ทางของพี่เนี่ยมันมีที่มาที่ไป มันมีประสบการณ์ต่ครับ
ต่างถูกไหมฮะวันนี้เราจะมาคุยกันนอกเหนือจากเรื่อง
ท่องเที่ยว แน่นอนเรื่องผีครับพี่ขออนุญาตถามพี่ ครับ ครับ
จ๊อปก่อนเลยครับพี่จ๊อปครับพี่จ๊อปเชื่อเรื่องผีไหม
ครับ เชื่อครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลกนี้มีผี
แน่ เพราะว่า มีผีครับ เพราะว่าผมเจอด้วยตัวเองผมผมไม่
เคยฟังเออ ไม่ได้เอาเรื่องที่เอามาเล่าต่างๆเนี่ยไม่ใช่
เรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง แต่มันเป็นเรื่องที่มันเกิด ครับ
ขึ้นกับตัวผมเอง อ่าอ่า บางคนกลัวเพราะว่าได้ยินมา แต่
อันนี้คือพี่เจอกับตัวเอง ใช่แล้วตั้งแต่เด็กเด็กมาเนี่ย
ผมจะได้ฟังคุณย่าเล่าให้ฟังตลอดเวลาว่าเวลาเราอยู่ใน
ที่อยู่ในห้องคนเดียวเรากลัวไงตอนเด็ก ๆไม่ต้อง ครับ
กลัวหรอกผีไม่มีจริง แต่คุณย่าก็จะเล่าให้ฟัง อืม
ยุคที่แก่อยู่สงครามโลก นี่ ทำไมคนแก่ชอบบิ้วเรื่องผี เด็ก
แกจะชอบอย่างนี้เลย ไม่มีจริงไม่มีจริงผีไม่มีจริง แต่ อืม อืมอืม
เดี๋ยวพอเผลอๆปุ๊บเนี่ยตอนสมัยสงครามโลกนะคุณย่า
เนี่ยไปอยู่ที่พระประแดงไปอย่างงุ่นอย่างงี้ลอยมาปุ๊บ
มาหาตอนกลางคืน นั่งอยู่บนต้นไม้ อ้าว ผีไม่มี โอ้โห ผี ไม่มีผีไม่มี ไม่มี
แต่แกจะเล่าอย่างนี้ให้เราฟังเราก็จะฟังเรื่องนี้มา
ตั้งแต่เด็กเราก็จะฟังว่าเออเรื่องผีผีแต่มันยัง
ไม่เคยเจอกับตัวเอง แล้วถามต่อไปอีกว่าแล้ว ครับ
เป็นคนกลัวผีไหมอ่าผมไม่กลัวผีไม่กลัวเลยอะ
พี่ ไม่กลัวแต่ตกใจไม่ตกใจนะสมมติวันนี้มาแห่มา
อะไรเงี้ยมันก็ต้องตกใจเรื่องธรรมดาแต่ถามว่าที่
เคยเจอก็คือเจอแบบสัมผัสกันได้ เจอแบบนั่งอยู่ ครับ
ด้วยกันอย่างนี้ เจอแบบมีการเล่าเรื่องราวกันอย่างนี้ ครับ
อันเนี้ยเคยเจอกับตัวเอง เพราะนั้นมันก็เลยรู้สึก ครับ
ว่า แล้วผมไม่เคยเจอแบบในหนังผีไง ที่แบบมาถึง อืม
มีไส้ห้อยเดินแห่น่ากลัวไม่เคยมี ก็เป็น มาเป็นคน
คนอย่างเงี้ยเป็นคนเหมือนที่นั่งคุยกับคุณแจ็คอยู่เนี่ย
ครับ เดี๋ยวนะพี่จ๊อบก็เลยจะบอก ก็ก็ก็มายืนคุยกันอย่าง
จ๊อปนั่งคุยกับผีมาแล้วเหรอ ใช่ครับ อันนี้คือเรื่อง
จริงที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่า
ผมจะกลัวทำไมก็ในเมื่อเขาไม่ได้น่ากลัวเขาก็เหมือน
คนคนหนึ่งอะ แล้วแล้วจะกลัวทำไม ก็นั่งพูดคุยกัน
เรื่องปกติธรรมดาทั่วไปอย่างนี้เหรอครับ ใช่แล้วแล้วอย่าง
หนึ่งผมรู้สึกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ว่าไม้ตายว่ามี
จะต้องไปแช่งเขา ต้องไปนู่นไปนี่เขาแต่ผมจะครับ
พูดกับเขาว่าในกรณีนี้ อย่ายุ่งกับผม ในกรณี ครับ ครับ
นี้มีอะไรว่ามาครับต้องการอะไรบอกเออบอกมาอืมแต่ถ้า
เกิดในบางกรณีคือมันเป็นเรื่องที่เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
นะ อืม อย่าอย่ายุ่งได้ไหมมึงลงไปเลย อืม อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ข้ามเส้นเกินไป อืม เออผมว่าเขา ในความรู้สึกแบบนั้นคือ
แบบมันมันเจอหลายเรื่องมากจนรู้สึกว่าจะกลัวทำไมอะ
เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์ว่ะ พี่ ท็อปเจอผีเยอะมากเหรอเออ
ผมว่ามันแปลกนะมันแปลกสำหรับผมนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเออ
พอเวลามันเจอเจอแล้วแล้วยังไงก็เขาไม่ได้น่ากลัว
แล้วเขาทำอะไรเราไม่ได้อะ แล้วแล้วจะกลัวทำไม ครับ
วันนี้ผมกะมานั่งคุยกับพี่จ๊อปผมคิดคิดเองว่าอ๋อพี่จ๊อปก็คือ
เคยผ่านประสบการณ์มาแหละแต่อาจจะไม่ได้แบบเห็นเป็นตัวเป็นตน
อาจจะแบบก้ำกึ่งกึ่งแต่ผิดคาดคือพี่จ๊อปนั่งคุยกับผีมาแล้ว
อันนี้เซอร์ไพรส์มาก ครับครับ ไม่ใช่ทุกเคสนะ
แต่หลายๆเคสที่ เป็น ผมต้องบอกแบบนี้ว่าหลายๆเคส อืม อืม รู้ทีหลังว่าเขาคือผี
รู้ทีหลังใช่รู้ทีหลังรู้จากตอนเช้าที่เกิดขึ้น ครับ
ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาเล่าให้เราฟัง ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นว่าอ้าวแสดงว่าเมื่อคืน การที่เราในความรู้สึกผมนะ
การที่เราจะเจอผีเนี่ย เอ่อหนึ่ง เราต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม อืม
สองอยู่หลายคนก็ได้ แต่ที่เหลือหลับหมด หรือที่เหลือไม่ได้ใส่ใจกับ อืม อืม
อะไรใดๆทั้งสิ้น เอาพูดแต่หรือว่างั้นเมาแอกันไปแล้ว ครับ ครับ
อะไรอย่างงี้ ครับ แต่เอ่อพอเวลามันเจอแบบนั้นอะ
ส่วนใหญ่มันก็คือเราจะนอนนอนแล้วก็เหมือนหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น
หลับกึ่งตื่น เออหลับหลับตื่นตื่นแล้วมันจริงหรือไม่จริง
มันคือความฝันหรือมันคือความจริงครับมันแยกไม่ออกครับแล้วแต่เรื่องราวที่เรารับฟังทั้งหมด
พอมันเรามารับรู้ เออว่ะ ใช่ แล้วมันไม่ใช่ มันเกิดขึ้นจริง
แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้คือเนื่องจากเวลาผมไปอะ ที่ที่เราไปเที่ยวกับครอบครัว
ไปเที่ยวกับ ภรรยาลูกนู่นนี่นั่นมันก็จะไปในที่ที่มันไม่ลำบากไงครับ
มันก็ไม่ค่อยมักจะเจออะไรทั้งสิ้น แต่เวลาเราไปกับทีมงาน ครับ อืม
เรามักจะไปในที่ที่มันลำบาก เออมันกันดารไม่ไม่ Save cost
คือเมืองบางเมืองมันเมืองที่มันไม่มีโรงแรมอะมันไม่เอ
ไม่ได้ไปเที่ยวแบบตั้งใจที่จะไปพักผ่อน อ่า เออเออเราเราจะไปถ่าย
อย่างเช่นผมจะไปถ่ายตักกศิลาอย่างเงี้ ยคุณอยู่ที่ประเทศปากีส ครับครับครับ
อย่างเงี้ยมันไม่มีโรงแรมมันมันไม่ได้มีโรงแรมเยอะแยะให้คุณเลือก
คือคุณก็ต้องพักโรงแรมนี้แหละวะ เลือกไม่ได้ ครับเลือกไม่ได้
มันก็จะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเวลาเราเจอ
มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่เออว่ะมันมักจะมาแบบในที่ที่มันกันดารและอยู่กับทีมงาน
อยู่กับทีมงานและทีมงานเนี่ยหลายๆร้อยละร้อยเลยไอเนี่ยหลับ
หลับอยู่ไอ้เนี่ยหลับอยู่ข้างข้างผมนี่แหละครับแล้วมันมักจะเป็นแบบนี้
ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไร ผมมีความรู้สึกว่า โทษนะ ครับ
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คเหมือนตะโกนสุดเสียงไอ้นี่ก็ไม่ตื่น ครับ
ในความรู้สึกในบางครั้งมันเหมือนขยับตัวไปเรียกเขาไม่ได้ ไม่ได้ ครับ
มันมันมันไปไม่ได้ มันก็เลยต้องฝืนอยู่กับสิ่งนั้น อืม ครับ
แต่ในบางครั้งมันสามารถขยับได้เว้ยคุณโทษนะ ผมสามารถขยับไปอืมอืม
เงี้ยเงี้ย เออแต่คุณก็ไม่ตื่นว่ะ อ่าทำได้แค่นั้น อืม
คุณก็ไม่ตื่นว่ะครับแล้วแล้วจนกระทั่งมันเกิดขึ้นตอนเช้า
แล้วผมก็มานั่งเล่าให้ทีมงานฟังว่า ผมอยู่กับคุณสองคน ครับ
เฮ้ยเมื่อคืนมันเป็นแบบนี้ว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ อืม
ทีมงานทุกคนนอนหลับสบายดี ยกเว้นเราคนเดียว อืม ใช่ครับ
บอกตัวเองได้ไหมครับว่าพี่มีเซนต์ ผมไม่อยากเรียกว่าตัวเองมีเซน
เพราะว่าถ้ามีเซนส์น่ะมันจะต้องสัมผัสได้เรื่อย อืม
แต่มันอยู่ที่บางช่วงเวลามากกว่า บางที่ผมไปนอนอยู่ข้างๆสุสาน ครับ
คือไอ้สถานที่ที่เราอยู่มันจำเป็นต้องอยู่ตรงนั้น ครับ
เราก็ไม่เคยเจออะไร แต่บางที่เราไปอยู่ในที่ที่มันเป็นอดีต อืม อืม
เอ่อ เป็นเนินมีมีหมู่บ้านแล้วตรงนี้มันมันมันก็เจออะ อืม
เออที่ที่ควรจะเจอมันก็ไม่เจอที่ ที่มัน เออ เออ ที่ ที่ไม่ควรจะเจอ ดันเจอ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็แล้วแต่ จริงๆจังหวะและ มัน อยู่ที่จังหวะ อืม
ผมผมยังคิดในในทางวิทยาศาสตร์นะผม ยังคิดในเรื่องของฟิสิกส์ของช่องประตูครับ
ที่มันเปิดไปเจอกันในช่วงเวลาไหน ซึ่งเผอิญว่าเราไป matching กับเขาพอดี ครับ
ครับ คล้ายๆกับคลื่นวิทยุที่มันจูนติดกันพอดีในบางเรื่องที่ เกิดขึ้น
ในวันนั้นนะในวันนั้นในช่วงเวลานั้นใน ผมเชื่อในเรื่องของเอ่อ
จิตวิญญาณผมเชื่อแบบนั้นผมเชื่อว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เราก็จะมี มีดวงจิตของเรา และดวงจิตของเราในช่วงเวลานั้นที่มัน
มันพร้อมจะเปิด หรือมันพร้อมจะปิดมากกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคำว่ามีเซนส์หมายความว่ามันเปิดตลอดเวลาเลยอ่า
เชิญเลยใครจะเข้ามาจูนกับฉันก็มา แต่ผมว่าผมไม่ใช่ ครับ
อันนี้มันมาเป็นบางจังหวะ เออมันมาเป็นบางจังหวะ
มันอยู่ที่ภาวะณตอนนั้นว่าเราอยู่แบบไหน
ถูกไหมฮะ ครับ ใช่แต่ผมก็จะย้อนกลับมาทั้งหมดที่ผมพูดมา
ผมไม่กลัวอืมผมรู้สึกว่าผมไม่กลัวอืมโหนี่แค่เกิดมาเองนะ
คุณผู้ชมนะทีนี้เนี่ยผมว่าทุกคนรอแล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ผมเคยพูดให้ฟังว่า อ่า
ในณรายการรายการหนึ่งเขาก็ถามผมว่าครับ
เออพี่เคยนั่งจดเอาไว้ไหม

ผมก็เคยนั่งคุยกับน้องๆในทีมว่า
เรื่องที่เราเคยไปไปกันมาแล้วแล้วน้องๆในทีมก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ มันช่วยกันเอามันดิเพราะมันไม่ได้อยู่ในหัวตลอดเวลา
นึกออกปะเราต้องทำงานเราต้องขายงานต้องไป present
เราต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายมันเรื่องมันไม่ได้อยู่ในหัวตลอดเวลา
แต่สมมุติคุณแจ็คเป็นทีมงานจ๊อป เฮ้ยพี่ไอ้เรื่องนั้นไง ครับ
อันนี้อีกคนนึงเอ้ยพี่เรื่องนี้ไงพี่มันก็เลยนั่งโน้ต
ไปแต่ขอแค่แบบอะบอกชื่อเรื่องมา ครับ ผมจะแค่ เราเรา
พอเราเราถ้าเรื่องมันเก่าแล้วนะ ผมก็จะมานั่งเฮ้ย ครับ
เรื่องเป็นประมาณไหนวะอ๋อพอเขาแล้วอ๋อโอเคไม่ต้องละ
เดี๋ยวผมต่อเองได้ อืม รวมไปรวมมาได้ประมาณกลมๆสี่สิบเรื่อง
ในชีวิตนะที่ที่ทำรายการแบบนี้นะที่ออกเดินทางนะ
ผมว่าผมเจอประมาณนี้ เยอะมากเยอะมากพี่
สำหรับคนคนหนึ่งที่เจอเรื่องพวกนี้ได้ เออและย้ำก็คือมันไม่ใช่เรื่องที่ผมฟัง
มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเอง อะไรอย่างนี้เป็นต้น อืม โอเค
ก่อนที่จะไปกันที่ต่างประเทศเริ่มต้นกันที่ในประเทศไทยก่อนพี่มีไหมพี่
ไปทำงานแล้วเจอ ในประเทศไทยอะเยอะในประเทศไทยอะเยอะมากเยอะ
เยอะจนกระทั่งแบบอย่างบางบางรายการเคยเล่าให้เขา ฟังแล้วนะครับ
อย่างเช่นที่แบบน้ำตกเนี้ย ที่ผมตกน้ำตกลงมาครับครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มัน อืม
เกิดขึ้นได้ไงวะอืมเกิดขึ้นได้คือผมถามหน่อย
ต่อให้คุณเป็น ยอดมนุษย์มีพลังมากมายแล้วคุณตกจากน้ำตก
ที่มันสูงลงมาแล้วคุณสามารถ โผล่ไปเกาะหินใน น้ำตกได้ อืม อืม
แล้วคุณสามารถไต่ หินผ่านน้ำที่ตกลงมาได้ อืม
ทำได้ไงวะ ผมทำไม่ได้หรอกเออ อืม มันคือพลังแฝง
แล้วมันขึ้นมาแล้วภาพสุดท้ายที่ไม่ใช่ภาพภาพที่เห็นคือ
มันมีมือยื่นลงมาอย่างงี้ผมจับมือแล้วเขาก็ดึง
ผมขึ้นไปแล้วคนก็นั่งร้องไห้กันอยู่ แล้วที่สำคัญคือเขาบอกเลยว่าจะเอาไอ้นี่ ครับ
จะเอาผมเนี่ย ใช่ มันมันเป็นเหตุที่ เอ่อ
เท้าความเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วกัน ตอนที่ผมจะเดิน
ข้ามน้ำตกผมเล่าแบบเร็วแล้วกันนะเดี๋ยว จะไม่เข้าใจกันก็คือ ผมไปเที่ยวน้ำตกนอน อุทยานเพราะฉะนั้นสี่โมงกว่าเขาจะให้คนออกจากอุทยานหมดครับครับ อืม อืม
เราค่อยออกไปเล่นน้ำตกกันเ พราะเรานอนที่อุทยาน ครับ ครับ
แล้ววันนั้นน่ะมันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์คนมันไม่ได้เยอะ เราก็เลยไปนั่งเล่นน้ำตกกัน อืม
เล่นน้ำตกไม่ไกลจากบ้าน ก็ไปนั่งในในทานน้ำอะว่าง่ายๆน้ำไหลกันคุยกันนู่นนี่นั่น ครับ
ส่วนใหญ่ก็เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาเสร็จปุ๊บอ่าหลังจากนั้นมีพี่คนสองคนเขาบอกว่า
ไปเราขึ้นไปตรงน้ำตกข้างบนกันดีกว่า ก็เดินกันไป อืม
ก็เดินกันไปแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยคือผมปวดฉี่ผมก็เลยไปฉี่ ครับ
แล้วค่อยเดินต่อผมก็ขึ้นไปข้างบนมันก็เดินพาเดินเดินเดินเดินเดินเดินเดิน
เรื่องทั้งหมดมันรับรู้ตอนเช้าหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วคือเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงมีคนบอกว่าให้ไปทางนี้สิเขาก็ตกใจ
ครับแต่เข้าใจว่าคนในคณะเป็นคนบอกกันเองครับ
คุณเวลาคุณไปเดินน้ำตกมันจะมีเสียงน้ำตกดังถูกต้องไหม แล้วคุณไม่ได้เดินกันเป็นแผง ใช่ครับ ครับ
สมมุติคุณคุณเดินนำหน้า ทางขวาดิ คุณก็เข้าใจว่าไอ้คนข้างหลังเนี่ย อืม อืม
บอกให้ไปทางขวา ครับครับ บอกทางขวาคุณก็เดินเลี้ยวไปทางขวา
เพราะมันเดินไปเรื่อยๆมันค่อยๆไต่ขึ้นได้จริงๆคุณจนกระทั่งมันเป็นลาน
กว้างกว้างอืมลางกว้างแต่มันมืดแล้วพอมันขึ้นไปตรงนั้นมันมืดแล้ว
มืดแล้วเสร็จปุ๊บถึงเวลาแล้วเราขึ้นไปเวลาขึ้นไปยืนอยู่บนน้ำตกอะ
แล้วเรามองมาข้างล่างเฮ้ยก็แค่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินตัดไปมีเส้นทางเดิน
เดินลงอะทำไมเราต้องเดินอ้อมทางเมื่อกี้ด้วยวะ อืม
ก็ทุกคนก็เลยบอกว่าให้ไปทางนี้กันสิ ก็มีพี่คนที่หนึ่งเดินข้าม ครับ
ไอ้จุดที่น้ำมันจะไหลตกอะครับอืมน้ำไม่ได้สูงเลยน้ำประมาณสักเนี้ย
ประมาณเนี้ยครับคนที่หนึ่งเดินข้ามไปปุ๊บหันมากลับมาแล้วก็พยายามพูดอะไรไม่รู้
แต่ตรงนั้นคุณอยู่ยืนอยู่ตรงน้ำตกคุณเข้าใจป่ะ อ่าอ่า
คนที่สองครับไปอืมก็ไปอีกครับผมอะเป็นคนที่สามครับ
จะเดินไอ้คนที่สองภาพที่ผมเห็นคือ อย่ามาประมาณเออ
แล้วข้ามไปตรงนั้นอะมันจะมีพวกเศษไม้อะคุณ ตัวผมอะคนมันเยอะอะคุณ
ครับ ก็เดินมันไม่ได้คิดอะไรนึกออกป่ะก็เดินไปเดินเดินเดิน
เขาก็ยื่นไอ้ไอ้ไม้นี่มา ผมก็จับ จับ เดินไปสักก้าวสองก้าว อ่า อืม
ผมรู้สึกผมเรียนโรงเรียนชายล้วน เวลาเล่นกันผมจะรู้ ครับ
เวลากระโดดถีบ มันเป็นความรู้สึกนั้นเลยคุณ อืมอืมอืม
เหมือนโดนกระโดดถีบ ใช่กับน้ำสูงประมาณนี้แล้วมันกระโดดถีบ
แล้วถ้าเกิดพูดถึงน้ำตกเนี้ยไปดูว่ามันจะสูง อืม
ต่อให้ไม่ลงมาล่างอะตกมาแค่สักประมาณ สองเมตร
ผมก็คงไม่มีปัญญาจะทานแรงมันขึ้นไปอยู่แล้วถูกต้องป่ะ

ผมแต่แต่ในตอนนั้นน่ะคนที่เห็นกับตัวผมเอง
ผมรู้สึกว่าผมตกมาในน้ำที่มันเยอะอะ

เฮ้ย ไต่ระห่ำนรก ที่แม่งเก่งไอ้เหี้ย
แต่ตอนแต่เอาส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ปีน อืม

รู้สึกว่ามีคนอุ้ม อุ้มอุ้มเลยอุ้มขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ

อุ้มขึ้นไปจนกระทั่งมีมือยื่นลงมาจับมือดึง ขึ้นไป นู่นนี่นั่น อ่า อืม
จึงเกิดเหตุการณ์ต่อมาในยามค่ำคืนอีกมากมาย

อ่าแล้วก็พอตอนเช้าที่ไอ้สิ่งที่มันรับรู้ คือ
ตอนที่ผมจะเดิน ข้ามน้ำตกไอ้คนแรกที่เขาข้ามมาแล้ว

เขาบอกเลยว่าเขาได้ยินเสียงเพราะเขาไม่ได้ยินเสียงพวกเรา

ไอ้คนที่บอกว่าไปทางขวาไปทางซ้ายอะ อืม
คนนั้นอะไอ้เสียงที่ไอ้เสียงนั้นน่ะตะโกนบอกว่า
จะเอาคนนี้ตอนที่ผมกำลังจะเดิน แล้วเขาก็เลยคุยกันสองคน อ๋อ อ่าอ่า อ่า ครับ จะเอาคนนี้

และที่มันเด็ดก็คือ หลังจากในในยามค่ำคืนในค่ำคืนนั้นนะพี่คนคนที่หลังจากที่เห็นเหตุการณ์ทุกคน
เขาได้ยินว่าอย่าให้เนี่ยกลับมา
ถ้ากลับมาอีกผมต้องอยู่ที่นี่แทน

ผมบอกทีมงานหมดเลยว่าให้ผมไปถ่ายที่ไหนผมไปหมดยกเว้นน้ำตกที่นี่

แต่โลกโลกมันก็มีเหตุการณ์ที่มันจะต้องทำให้ผมได้กลับไปที่น้ำตกนั้น
โดยสิ่งที่ผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้เดินเข้าไปในน้ำตก
ผมไปช่วยงานอันหนิงนิรุธ ครับ ผมไปช่วยงานไปกับคุณวิลลี่ ครับ
อานิงบอกมา ก็รู้แค่มา อืม
อาหนิงจะเป็นคนสไตล์นี้เวลาถ้าชวนไปแถวแถวจังหวัดภาคตะวันออกแกมี
แกเคยมีสวนอยู่ตรงนั้น เอ้ยมาช่วยงานหน่อยอ่ายินดีครับ อืมอืม
พอถึงวันตรงเข้ามามาเส้นนี้แหละ
แกจะไม่บอกถามอย่างนี้แล้วแกบอกผมแม่งพังงะเลย
แต่ผมรู้ว่าไอ้ตรงที่เขาจัดงานมันจัดงานตรงที่จอดรถข้างล่าง
ไม่ได้เข้าไปในน้ำตก ใช่แล้วก็ยังมีพี่ผู้ใหญ่หวังดีว่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปคืนนี้จะนอนไหม
อะไรอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผม
แต่ถามว่าแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็คือตอนเช้าเราไปเดินดูเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ที่ที่เราเล่นน้ำทั้งหมดอะทางซ้ายมือแม่งเป็นศาลใหญ่เลย ครับ เป็นศาลเหรอฮะ
ผมถามคุณว่าคุณต่อให้ไม่มีไม่มีคนเลยนะคุณจะเล่นน้ำหน้าศาลไหม
คนเดียวครับเหตุเหตุการณ์ประมาณสี่โมงไม่เกิน
น่ะคือช่วงเวลาที่เราออกไปเล่นแล้วเรา ไปนั่งเล่นกันตรงนั้นนะครับ อืมอื
คุณจะเล่นน้ำหน้าศาลผมผมก็ยืนยันว่าผมไม่เล่นน้ำหน้าศาล
ใช่ แล้วทุกคนก็ยืนยันไม่มีใครเล่นน้ำข้าวสาร
แต่พอจุดที่เราเดินไปตอนเช้าที่เราไปดู
เรากำลังเล่นน้ำอยู่หน้าศาล และที่มันเด็ดไปกว่านั้นที่ผมบอกว่าก่อนจะลุกตามพี่ๆเข้าไป
ครับ อ่าครับ บ้า พี่จ๊อบผมขอไปฉี่ก่อนนะ ผมไปยืนฉี่อยู่หน้าศาล นี่คือความ
นี่ความเป็นจริงใช่ผมไม่เห็นคุณผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่เออแปลกว่ะ
อืม อืม ก็ไม่เห็นจริงๆแล้วศาลถ้าใครเคยไปน้ำตกผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
เพราะว่าอยากให้มันเป็นการท่องเที่ยวอะนะอืมศาลเขาใหญ่มากคุณ
มันไม่ใช่สารแบบเล็กคือใหญ่อะใหญ่ใหญ่ประมาณเคาน์เตอร์
คือไม่ใช่สารเจ้าที่ธรรมดาอืมต้องต้องแบบประมาณนึงครับ
ถึงต้องทำใหญ่ขนาดนั้นได้ ถูกต้องอันนี้นี่คือสิ่งที่เคยไป
แสดงว่าเขาจะมาจะมาเอาพี่ไปแต่พี่มีบางสิ่งบางอย่างช่วยไว้
เออแต่ผมว่าผมบริสุทธิ์ใจนะนิ้ว ด้วยด้วยความเออ และอย่างหนึ่ง อืม
บ้านพักอุทยานที่ใน pattern ที่ใครเห็นแบบนั้นน่ะ อืม
เวลาคุณเดินเข้าไปในบ้านพักอุทยานมันจะมีลาน แล้วก็มันจะเป็นบันไดขึ้นนะ ครับ
เพราะบ้านพักอุทยานเนี่ยเขาจะกันพวกสัตว์ต่างๆนานา เอ่อ
ประตูขึ้นบันไดไปสัก สามสี่ ขั้นมันจะมีประตูสูงประมาณสักเมตรหนึ่ง
ครับ แล้วมันก็จะเป็นลูกกรงไม้อะคุณนึกออกปะที่ คุณต้องเดินอืม อืม
ต้องเปิดออกมาแล้วมันจะมีลิ้นตัวรับงี้ ใช่ครับ
คุณต้องเปิดออกมา แล้วคุณก็เดินเข้าไป แต่ในค่ำคืนวันนั้น ครับ ครับ
สิ่งที่เราเห็นคือไอ้ประตูเนี่ยมันเปิดเข้าเปิดออก
เปิดเข้าเปิดออกได้อย่างนี้ แล้วในขณะเดียวกันผมถามหน่อย
ลมบ้าอะไรที่มันจะพัดของที่มันไม่ได้มีแบบตันอะ มันเป็นโปร่งอะ มันเป็นซี่เออ
นึกออกไหมไม้ไม้ที่เป็นกลมกลมกลมกลม ครับ มันพัดแล้วมันกระแทกได้ขนาดนั้นน่ะ
เสียงกระทืบเท้าที่มันเกิดขึ้น อืม ในบ้านนะครับ ใช่ในบ้านพักอุทยานที่เรา
พอเข้าไปถึงอะถ้าเกิดอธิบายให้เห็นภาพคือเดินเข้าไปมีลาน อืม
มีลานเสร็จปุ๊บมันจะมีห้องอยู่สองห้อง มีห้องน้ำรวมอยู่ตรงปลาย ครับ ครับ
ห้องสองห้องนอนนี้ พวกเราก็อัดนอนอัดนอนกันอยู่อย่างนี้ ครับครับ
แล้วในบ้านพักอุทยานอะเวลา หน้าต่างเขาจะเป็น บานเกล็ด ครับครับ
เราต้องเปิดแบบเพราะมันไม่มีแอร์ อ่าหมุนบานเกล็ดอะหมุน ครับ
ทุกคนได้ยินเสียงประตูได้ยินเสียงกระทืบได้ยินเสียงประตูปั้งปั้งปั้งปั้ง
ก็ดู ก็เห็นภาพนั้น แล้วมองบ้านไม้อะขุนบ้านไม้ที่มันใต้ถุนลอย
เวลามีคนเดินคุณจะรู้สึกใช่ไหม เนี่ยแหละครับ ใช่ครับ
และกระทืบเท้าอะครับคุณจะไม่รู้สึกเหรอ และไอ้คนทั้งสองห้องมันวิ่งมาอยู่รวมกันในห้องเดียวอย่างเงี้ย อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยผมถามว่าอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องที่มันมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตผมนะ
หนักนะพี่ถามจริงหนักนะ คือถึงขนาดวิ่ง หนักหนัก
คือไม่ได้เห็นตัวแต่ได้ยินเสียง ผมว่าน่ากลัวกว่าเห็นตัว อืม
คือไม่รู้เขาจะมาแบบไหน ใช่ผมอะ เนื่องจากเข้าป่าบ่อยมาก
ชีวิตผมอะมันปวดฉี่เดี๋ยวเรื่องที่วันนี้จะเล่าก็เกี่ยวกับการปวดฉี่อีกแล้ว ครับ
ฉี่เสร็จปุ๊บผมจะยกมือผมก็จะยกมือว่าผมขอโทษกับสิ่งที่ผมแต่ผม
ผมต้องระบายออกอะผมต้องฉี่อะ เออผมก็จะยกมือไหว้ทุกครั้ง อืม ครับ
แล้วผมจะเป็นคนอย่างหนึ่งคือผมจะไม่ฉี่ต้นไม้ใหญ่ ผมจะเลือกต้นไม้เล็ก
ครับ อ่าเอาเอา safe ไว้ก่อน safe ไว้ก่อน เอ อเดี๋ยวผมก็จะแบบนี้ อันนี้มันนั่นคือนี่คือสิ่งที่มันเกิด
ขึ้นกับชีวิตของผมมาตลอด อ่าถ้าถามเมื่อกี้เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องว่า อืม
ผีที่มานั่งคุยกัน ที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังเอ่อ เป็นเป็นเรื่องที่ผมไปถ่ายอยู่ที่ อืมอืมครับ
ชายแดนประเทศไทย เอ่อทางฝั่งภาคตะวันออกอีกแล้วนะครับ อืม
ไม่เอ่ยชื่อจังหวัดแล้วกันแต่ ว่ามีอ่างเก็บน้ำหนึ่งแล้วก็ได้พี่
วันนั้นผมไปแขกรับเชิญผมเนี่ยดันเป็นพี่ไทย ครับพี่ไทยกับผมเนี่ย อ้าว อืม
สนิทสนิทกันมากมาก ในยิ่งช่วงเวลาหนึ่งเคยแบบเหมือนอยู่ด้วยกัน ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพี่ไทยจะเป็นโรคอย่างหนึ่งคือเวลาแกไปไหน
พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลา เล่าฮาๆไปก่อนแล้วก่อนที่จะถึง
เรื่องซีเรียสนี้ก็คือ แกจะขับรถมูลนิธิ ผมนั่งไปแกไป ต่างจังหวัดกับแก ครับ
รถตู้ก็มีนะ รถตู้ทีมงานก็จะตามหลัง ไม่เอาต้องขับรถไปเองครับ ไม่เอา มา
เพราะเกิดมีเหตุการณ์อะไรแกจะสามารถช่วยคนได้ตลอดเวลา
ด้วยความสบายใจของแกนี่คือเขาเรียกเหมือนจรรยาบรรณของแกแล้ว ครับ
ขึ้นขับรถไปถ้าคุณจำได้ย้อนเวลาไปสักพักใหญ่ๆของประเทศไทย
เราจะเลิกปั๊มน้ำมันจะปิดตอนเที่ยงคืน แล้วจะเปิดอีกทีตอนตีสี่ ใช่ครับ
ใช่ครับ ครับ เราออกกันจากกันตนา ซึ่งวันนั้นถ่ายรายการกัน อืม
เสร็จปุ๊บไปรถพี่เหมือนเดิมกูนึกในใจ ขึ้นรถตู้กูได้นอนไง
ต้องนั่งคุยกับพี่เพราะพี่ขับเอง อะ ใช่
ก็ไปไปนั่งรถขับกันไปปุ๊บ ขับมายังไม่พ้นรังสิตครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่า นู่นนี่ก็ต้องไปต้อง ไปเท่าที่ไปได้ เออเออ
จนไปเจอปั๊มที่ออกนอกเมืองไปได้สักพักใหญ่ๆแล้ว

ซึ่งเล่ากันไม่จบไม่สิ้นแหละ ครับ

เราก็ต้องรอรถตู้ทั้งหมดก็ต้องรอ

พอเติมน้ำมันเสร็จขับรถออกไปทางเส้นที่จะไปสระแก้ว ครับ

กูจะไปถ่ายรายการกูจะไปถ่ายรายการ

รถตู้ไอ้หลับอยู่ก็ต้องลุกขึ้นมา
อะไม่มีของนี่ เงินแล้วกันใส่ด้วย เงินนู่นนี่นั่น อ่า อ๋อ

เป็นสิริมงคลเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าป่าอีก สามสี่ วัน
สิ่งที่แกเป็นคือ อะพอใส่บาตรแทนที่สบายใจหลวงพ่อสวดให้เรียบร้อย
หลวงพ่อเหลือบไปเห็นหลวงพ่อคงไม่ได้รู้จักพวกเราหรอก ครับ
แต่หลวงพ่อเหลือไปเห็นรถมูลนิธิ แล้วก็บอกว่า
เออพอดีเลย เมื่อสองวันสองวันที่แล้วเนี่ยมันมียิงกันตายสองศพ อืม
อยู่ที่วัด เออเดี๋ยว ครับ

ฝากคือ เอา ฝากได้ ไหม
เราก็นั่งมองหน้ากันก็คือหืมพี่ไทย ได้ครับ
ผมยังไม่ตกใจ เพราะแกเครือข่ายเยอะ เออเออ

นิมนต์หลวงพ่อขึ้นรถ ไปวัด ไปที่วัด พี่จอบ
แล้วก็ไปขนศพสองศพขึ้นมา ในรถพี่จ๊อบจริงเหรอ
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปอยู่ด้วยกันเอาศพไปด้วยเหรอ
มากครับนี่คือความสัดจริงครับผมเอ่ยชื่อบุคคลได้หมดครับ
ไปจริงๆครับ แล้วคุณนึกสภาพเวลาเราไปอยู่กัน
กลางตรงกลางเต็นท์กันอยู่คุณอยู่อย่างมีความสุขไหมครับ
ไม่มีความ สุข ใคร ก็ไม่รู้ ครับ นอนอยู่ในนั้น อีกสองใช่นอนอยู่
ครับ เนี่ย นี่คือ background ที่ผมเอ่ยมาอีกหนึ่งเรื่อง แล้ว โอ้โห
แต่ผมไม่ได้เจออะไรกันนะ นี่คือเหตุการณ์ที่เวลาผมร่วมกับคุณไทยจะเป็น ครับ
น่ากลัวเลย เขาเป็นแบบนี้แล้วเขาเป็นคนแบบไม่ไม่ได้กลัว
มันทำทำให้เราจนประหนึ่งว่าก็ไม่ต้องกลัวมั้ง อ่า
เออก็ก็ได้อะก็เอาสิมาก็เอาสิก็เอาสิมา เออเอา
กลับมาเรื่องที่จะเล่าคือไปที่ชายแดน ก็คุณไทยไปด้วย ครับ
ศพอีกสอง อ๋อคนละอันอ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่ไม่ไม่ คนละเรื่อง นี่คือ background
พอไปถึงอ่าไปในที่ตรงเนี้ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำ อืม
อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ไม่มีที่พัก เราไปถึงกันตอนกลางคืนละ ครับ
เราจะถ่ายกันตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไป ตรงนั้นน่ะมันจะมี ครับ
ครับครับ ครับ อยู่สองกระต๊อบ
ทีมงานประสานไว้เรียบร้อยแล้ว อืม
คุณจ๊อบกับโปรดิวเซอร์จะนอนด้วยกันหนึ่งกระต๊อบ อืม
โดยประสานในพื้นที่ขอเป็นฟูก ครับ
เอามามาปูให้นอนหน่อย แล้วทีมงานที่เหลือจะนอนเต็นท์ ครับ อืม
ตอนกลางคืนเราก็นั่งคุยกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะทำอะไร
คือจากนี้ไปเนี่ยเวลาจะเล่าเรื่องอะไรก็ตาม
มันจะเป็น pattern แบบนี้ตลอดคือตอนกลางคืนเราจะนั่งคุยกัน

ถ้าเราไปในที่ที่เราไม่เคยมาแล้วมันไม่มี ไม่เหมือนสมัยนี้
ที่มันจะไปดูรีวิวดู YouTube ดู อะใช่
เราจะไม่เคยเห็นเราจินตนาการอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นไปถึงหน้างานจริงปุ๊บเห็นสถานที่อ๋อ
โอเคละรู้แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดรายการกันตรงนี้

พอนอนเสร็จปุ๊บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันเป็นตามนี้เลยครับ
ผมก็นอนอยู่ข้างคุณโปรดิวเซอร์นอน

มันเพลียกับการเดินทางที่ก็จะผล็อยหลับกันไป อืม
รู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีคนเรียกเราอยู่

สิ่งที่ผมเห็นนี่คือหน้าผมอยู่นี่
ครับ หน้าเขาอยู่อย่างนี้ห่างกันแค่นี้

ครับพี่พี่

เฮ้ย อยู่แค่นี้ ระยะแค่นี้ ครับ อืม

ผมเห็นเป็นเงา หน้า อืม
แล้วเขาก็นั่งเล่า

แล้วผมก็พูดประโยคสุดท้ายว่า

แล้วในความรู้สึกผมอะมันเหมือนตัวเองอะ

แต่ความรู้สึกอะมันเหมือนบิดไปเรียบร้อยแล้ว

อันนี้เป็นช็อตแรกที่ผมเห็นว่า
เขานั่งอยู่ทั้งตัว

ผมจำกุ้นเหลืองของเขาได้ ครับ
ที่มันเป็นคอปกไอ้คอคอเสื้อยืดอะนะ ครับ

เขาอะตัวเปียกผมก็เปียก เปียกหมดเลย แล้วก็นั่ง
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากกลับบ้านเขานั่งเล่าให้เราฟังว่าเขาอยากกลับบ้าน
เขาเหงาเขาอยู่ที่นี่เขาต้องการใครแบบเขาอยากเจอพ่อแม่เขา
เขานั่งเล่าให้เราฟังเป็นฉากฉาก ผมก็บอกคุณได้เดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ครับ
พี่จะบอกให้ ให้ให้น้องได้กลับบ้านนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะบอกให้เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องนะ เขาไปนั่งยิ้มพี่
เขานั่งยิ้มอยู่เงี้ย นั่งยิ้มผมก็ ไม่ไป ไม่ไปแต่ตอนนี้ขาขยับได้แล้วเว้ยครับ
ครับครับ ผมก็เอาขาไปเขี่ยไอ้คนข้างข้างเนี่ย มันก็ไม่ตื่นไม่ตื่น
ไม่ตื่นแล้วมันรู้สึกมันเหมือนกับดับปึ๊บปิด งี้เลย ปิดเลย อ่า อืม
ครับ ประมาณสักตีห้ามั้ง ไอ้น้องๆทีมงานที่นอนเต็นท์ก็เริ่มตื่น
กันแล้วครับอ่าผมก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาปุ๊บ
กับภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมก็เล่าให้เก๋ไอ้น้องที่นอนข้างๆ ไอ้เก๋
เล่าให้ฟังว่าเป็นน้องอย่างนี้ผมหน้าม้าแบบนี้
ตกใส่เสื้ออย่างนี้แต่งตัวอย่างนี้เข้ามาถ้าอย่างเงี้ยสันนิษฐานได้ว่า
อ่างเก็บน้ำเนี่ยกูว่าเขาจมน้ำตาย กูกูสันนิษฐานแบบนี้นะ
เก๋ก็รับฟังข้อมูลหมดเสร็จปุ๊บ พอเริ่มฟ้าสาง
ทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูของพี่ไทยเขาก็จะมาเพราะว่าพี่ไทยเนี่ย
เอามาให้ทีมงานด้วยมากินแล้วก็มีพวกอพปลมีอะไรเงี้ยก็มากัน

ไอ้นี่ก็อยากรู้อยากเห็นว่าผมฝันหรือมันเกิดขึ้นจริง อืม
ก็เดินไปคุยว่าเอ้ยแถวนี้มีคนจมน้ำตายป่ะ
อืมโอ้ยไม่มีพี่ปลอดภัยปลอดภัยเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดพวกพี่พี่ลงไปนะ
เดี๋ยวผมเตรียมเรือเตรียมนู่นเตรียมนี่ปลอดภัยไม่มีปัญหาพี่ อ่า อ่า
ก็จบไปเออก็ฝันมั้งคงฝันมั้ง อะก็ไป ออกเรือไปถ่ายกัน
เก็บภาพนกคือเราไปถ่ายนกตอนนั้นบรรยากาศนกอพยพ
อะไรเงี้ยก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายมีเรือนแพเก่าๆมีนู่นนี่นั่น
ก็ไปยืนถ่ายถ่ายถ่ายกันเสร็จ ผมยังอยู่ในฉาก ไอ้เก๋มันอยู่ข้างบน
มันก็เรียกมาพี่ อืม ผมคุยกับทีมเขาแล้ว เขาเป็นคนงมเองพี่ ครับ
เขาเป็นคนลงไปงม อืมทีมมูลนิธิอะนะ เออ ใช่เขาเป็นคนลงไปงม
แล้วขึ้นมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาในวันนั้นเกิดขึ้นมาสองอาทิตย์
ก่อนหน้าที่เราไปทำนั่นคือสองอาทิตย์ อุ้ยสดนะ สองอาทิตย์ และที่สำคัญคือ
ไอ้เก๋กับน้องทีมพวกครีเอทีฟนั่งอยู่ด้วยกัน ไอเนี่ยเล่าให้พวกนี้ฟังแล้ว
ไอ้เก๋ได้เล่าแล้วแต่ตัวเรายังอยู่ในในในในฉากนะ ไอ้พี่คนที่เป็นคนงม
ไอ้เก๋เนี่ยคุยกับเบอร์หนึ่ง ในกอแล้วกันในกอไปลากไอ้คนงมมา อืม ครับ
คือเบอร์สอง ไอ้เบอร์สองเป็นคนเล่าเลยว่าโอ้จำได้ดิครับพี่ ครับ อ๋อ
อ๋อน้องแต่งใส่เสื้อโดเรมอนพี่ น้องเป็นงี้งี้กางเกงอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อุ้ย
ทุกอย่าง คือตรงเป๊ะ ทุกประการ นึกในใจนะ คนที่น้องควรไปหาไม่ใช่พี่ว่ะ ครับ
น่าจะเป็นพี่ไทย เออ เออ ถูกต้องไป หาแต่คนนั้นมายุ่งอะไรกับพี่
แต่มันเหมือนกับวันนั้นเราเปิดมั้ง เขาเขาก็เลยมานั่งคุยกับเราครับ ครับ
แล้วตอนเช้าพอหลังจากนู่นผมก็เลยไปนั่งเล่าให้พี่ไทยฟัง
เออเออดีงั้นทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิมนต์พระ
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขางมงมเจอเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็เอาเอาร่างไปประกอบพิธี
ครับแต่เขาไม่ได้มาเชิญดวงวิญญาณอ่าฮะก็มาเชิญดวงวิญญาณน้องกลับไป
อืม ก็ให้สตงสตังค์กันแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยไปนิมนต์พระมา
ครับ อันเชิญครับเออแค่เนี้ยก็จบแล้วอืมซึ่งผมก็เลยบอกว่าเออ
เนี่ยคือเรื่องที่แม่งเจอเจอแล้วแบบ เนอะคือผีเป็นอย่างนี้เนี่ยเนอะ
ก็เลยไม่น่ากลัวไง ผมว่าเขามาขอความช่วยเหลือแหละพี่เขาถึงอาจจะดูไม่น่ากลัว
แต่ถามว่าน่ากลัวในอีกมุมตอนที่คนฟังไหมน่ากลัวนะมันนั่งตัวเปียกอะ
ครับ ไอ้ตัวเราถามว่าเรากลัวไหมเรากลัวถามจริงเรากลัวไหม มันผิดปกติแล้วไง
เราก็กลัว เราเราไม่สามารถสื่อสารกับใครได้เราอยู่คนเดียว ครับ
เรานั่งคุยกับเขาอะอืมเรากลัวดิ แต่ที่ข้อมูลที่เขาให้มา
ผมว่ามันก็ยิ่งยืนยันความน่ากลัวไปอีกอ๋อมีผมงมเองเดี๋ยวผมผมไม่ได้เป็นคนงม
เดี๋ยวมีน้องอีกคนนึงมามามามาเป็นมาเป็นพยานให้หน่อยมาเป็นหลักฐานให้หน่อยว่า
มีจริงจริงแล้วมันก็ตรงจริงจริง แล้วมันตรงตรงเพราะว่าเราเล่าตั้งแต่ตอนตีห้า
กว่าๆแล้วให้เนี่ยที่มันนอนข้างเราเนี่ยฟังว่าเราเจอภาพแบบเนี้ย
เราเห็นภาพแบบเนี้ย เออผมผมจะเจออะไรประมาณอย่างเงี้ย อืม อืม
แต่ดีนะพี่พอตอนจบคือเราเหมือนกับเชิญดวงวิญญาณเขาทำบุญให้เขา
ใช่เขาจะได้หลุดพ้นจากตรงนั้นมาใช่เพราะว่าส่วนใหญ่นะที่ฟัง
พอหลังจากนั้นเราก็นั่งคุยกันเรื่องนี้เลยไงมันก็กลายเป็น topic ของการคุยครับ
เพราะส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่พอเวลาเขางมหรือเขาไปไปพบร่างผู้ประสบเหตุ
ครับ เขาก็จะมีหนึ่งก็คือถ้าคาที่ เขาก็จะเอาร่าง ครับ อืม
เขาก็จะพาไปโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย การที่เสียชีวิต
แต่มันไม่มีใครมาพา ดวงวิญญาณนี้กลับ

ผมเชื่อเรื่องเรื่องเรื่องดวงวิญญาณ
เรื่องสิ่งที่เขาจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย

เออ แบบนี้นี่แหละ มันมันมัน อืม

อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้ในในในกรรมวิธีว่า
แล้วทำไมเขาไม่สามารถตามร่างเขากลับไปได้เลยอะอืม

อันนี้ผมไม่รู้จริงๆก็ต้องฝากผู้รู้ด้วย

ผมว่าโอ้โหชีวิตแกน่าศึกษานะ

เฮ้ยพี่พี่จะเอาศพไปถ่ายรายการด้วยไม่ได้

การที่พี่ทำมูลนิธิกับพี่จะไปถ่ายรายการ

ไม่ใช่ว่า พี่รับปากหลวงพ่อไปแล้วพี่ก็ เออ

นี่คือเรื่องส่วนน้อยครับ

นอกจากเมืองไทยแล้วเจอบ่อยที่สุด

ผมก็เตรียมมาหลายเรื่องพอสมควร

Pattern จะเป็นคล้ายๆกันคือครับ

แต่ไอ้น้องๆทีมงานก็จะนอนห้องปกติ

อันนี้จะเป็นเรื่องที่

หลังจากไปทานข้าวกันมาเรียบร้อย ครับ

เขาก็ต้องอุปกรณ์ไปชาร์จนู่นนี่นั่น

แล้วก็ต้องเอาการ์ดไปโหลดไปอะไร เงี้ยนะ เออว่า อืม อืม
เราจะปล่อยแยกย้ายกันไปประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อน

แล้วเราจะกลับมารวมตัวกัน

เพลินวันนั้นห้องสูตรผมมันเป็นห้องใหญ่

บรรยายสิ่งที่ให้เห็นก่อนคือ

ตั้งอยู่ตรงสามแยกพอดี

จะเจอโรงแรมเนี่ยขวางตั้งงานอยู่เล ย โอ้โ ห

อ่าใช่แต่แต่มันอย่างนี้นะ อ่า
สะพาน สะพานข้ามมา อ่า อ่า

ผมก็ไปก็นอนห้องสูตร

และพรุ่งนี้สิ่งที่เราคาดว่าจะเจอมันจะเป็นยังไง และเราจะทำยังไง ครับ
เราก็จะวางกันแล้วก็อันนี้มุมของพี่ๆช่างภาพ
ไอ้ช่างภาพเห็นอะไรวะ เฮ้ยวันนี้พี่ปัญหาอุปสรรคเป็นแบบนี้
ปัญหามันเยอะแยะมากมายคุณบางทีเราไปถ่ายบางประเทศ
เรื่องของสัญญาณความถี่ก็มีผลเสียงจีจีจีจีจีเข้ามงเข้าไมค์ ครับ
เราก็จะมานั่งปรับคุยกันตรงนั้นให้จบ อะ ครับ
แล้วก็นั่งคุยคุยกันเสร็จกินขนมขนมอะไรกันเสร็จเรียบร้อย
อะแยกย้ายกันไปนอน ครับ เดินเข้าอ่าห้องผมเนี่ยเดินเข้ามาฟึบ
จะเป็นห้องน้ำด้านซ้ายมือ ห้องน้ำห้องที่หนึ่ง อืมครับ
เดินตรงเข้าไปจะเป็นห้องรับแขก เดินทะลุห้องรับแขกไป อืม
จะเป็นห้องนอน แล้วก็เดินออกมาก็จะเป็นห้องน้ำที่มาชนกันข้างหลังกับ ครับ
ไอ้ห้องน้ำห้องที่หนึ่ง อะมันจะเป็นห้องใหญ่พอสมควรครับ ครับ
เสร็จปุ๊บอ่าทีมงานไปผมก็เข้าที่เข้าประจำการผมก็นอน
เงี้ยผมก็จะมี iPad ของผมผมก็เปิดดูนู่นนี่นั่นไป
ค่อยๆผอยไปปุ๊บหลับครับ ลืมตา
สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็น pattern เลย
มองไปมันจะเป็นทีวีอยู่ข้างหน้า ข้างๆแล้วก็นี่เป็นประตูที่ออกไปห้องรับแขก ครับ อืม
ผมมองไปตรงไอ้โต๊ะโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ข้างๆผมเห็นคนไหม
แต่ผมเห็นคนแบบหน้าประมาณอย่างเงี้ยประมาณราวนมอะ เป็นผู้หญิง ยืนอย่างนี้ อ่า แต่อยู่ในกระจก ฮะ ครับ ครึ่งนี้ อ่า ครับครับ
คือเป็นหน้าที่เขาสะท้อนผมก็เหมือนกับมองไปที่กระจกคนเราหลับตื่นตื่นมองไปเฮ้ย เฮ้ย เห็น เห็น ตั้งใจมองดูดี อืม
ขอโทษ ผมลืมประเด็นหลักไว้นิดนึงคือ
ผมเวลาไปอยู่ต่างประเทศประเทศที่หนาวๆผมเป็นคนนอนกับฮีตเตอร์ไม่ได้

ผมจะหนึ่งคือแก้ผ้าเลย อ่า
แล้วก็แง้มหน้าต่างไว้นิดนึง ครับ
กับบางอันจะใส่กางเกงใน อืม

มันจะมันจะบุบบาบบุบบาบอะเราไม่ชินอะเราคนไทย

อ่าเพราะฉะนั้นภาพที่ผมเห็นเนี่ยผมจะเห็น
ม่านม่านบางอะม่านบางมันจริงม่านม่านหนากับม่านบางเนี่ยหรอ ปะไอ้ ครับ

ผมก็มองให้แน่ใจว่าไอ้ที่เราเห็นเหมือนเป็นผู้หญิงอะ
มันคือม่านที่สั่นหรือยังไง
แต่ผมมองจริงเฮ้ย ต่อให้มืดยังไงก็ตาม
ผมเห็นว่านี่คือผู้หญิงแต่ผมไม่เห็นหน้านะ ครับ
ผมเห็นว่าเป็นผู้หญิงมีผม แล้วผมก็ลุกขึ้นมา
หางตาที่หันไปเห็นคือเขายืนอยู่ข้างๆหัวเตียง
อันนี้เป็นคนเป็นคนยืนอยู่โทษ
ยืนอย่างนี้ยืนแล้วก็มองไปที่กระจก
แต่อันนี้ด้วยความความงงของตัวเองว่าแล้วทำไมกูไม่เห็นมึงทั้งตัว
เข้าใจไหมคือถ้ามองอย่างเงี้ย
เรานอนขึ้นมาเราเห็นเขาทั้งตัวอย่างนี้นึกออกไหม แต่ระยะเขาอยู่ห่างกับ กับไอ้ไอ้กระจกอะ ครับ อืม อืม
แต่ทำไมตรงกระจกเขาเห็นเราเห็นเขาแค่นี้วะ
ซึ่งมันก็พอที่จะเห็นลงมาได้อีกถูกไหม
ต้องเห็นทั้งตัว พอผมนั่งอยู่ผมมองยังมองกระจกเห็นเลย เออเออ

เสร็จผมผมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเห็นเห็นเสร็จปุ๊บ อ่า
เฮ้ย พอเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ภาพที่เป็นภาพที่ผมเห็น
คือ เขายืนแล้วเขาหันมามองผม ครับ
เสร็จปุ๊บ เขาก็

ขึ้นมา ขึ้นมาอย่างเงี้ย เฮ้ย ครับ

ผมไม่รู้ว่าเขาจะใดๆก่อนนะ โอ้
เวลานอนอะผมนอนห้องสูตรอะมันจะเป็นเตียงใหญ่นึกออกไหมครับครับ

แล้วฝั่งเนี้ยมันว่างๆอยู่แล้วเขาอะค่อยๆไต่ขึ้นมาคุณ ครับ
มันค่อยๆไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ผมอะไปไหนไม่ได้ อ่า
ผมก็นอนอยู่เฉยนิ่งแล้วผมก็มองเขา
คือไอ้ตอนที่ลุกมาลุกมาได้ แต่พอกลับไปเข้ามาเนี่ยมันเหมือนช็อต ครับ
ช็อตอะคุณอืมแต่พอเข้ามาถึงปุ๊บ
นัวเนียว่ะ ครับ เฮ้ย อ่า คือพยายามมานัวเนียเรา นัวเนียเลยครับ
มาถึงปุ๊บมาใกล้ใกล้เราไม่ได้เห็นหน้าเขา อืม
ไม่ได้เห็นหน้าเขา ค่อยค่อยเหมือนนัวเนีย ครับ อืมอืม
นู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขิมว่ะ อืม
อันนี้พูดแบบ เล่าได้เลยนะว่าเฮ้ยมันรู้สึกเหมือนเหมือนเคลิ้มอะ ครับครับ
เหมือน ฟึบฟ้าฟึบฟ้าฟึบฟ้าไปหมดเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสร็จปุ๊บ
เขาจับมือผม อืม จากที่เมื่อกี้ผมทำอะไรไม่ได้ ครับ
แต่เขาจับมือผมผมทำได้แล้วอืมเขาจับมือผมแล้วเขาพาผมอะ
แล้วผมก็เดินตามเขาเหมือนประหนึ่งว่าเชื่อฟังทุกประการ เออ
ก็เดินตามเขาไปเนี่ยจนไปที่ ไอ้ห้องรับแขกที่ต้องเดินทะลุออกไป
นึกออกป่ะครับ เดินไปที่ห้องรับแขกแล้วเขาก็พาผมไปนั่ง
แล้วเขาก็นัว อ่า ก็นัว อ่า แล้วเหมือนก็แบบก็โอ้โหมันฟินอะ
คุณเข้าใจไหมมันฟินโอ้ยโอ้ยฟินมาก นู่นนี่นั่นนี่นี่นี่นี่ อ่า
เสร็จ เอาเล่าแบบตรงไปตรงมาเหมือนจะเริ่มเข้าได้เข้าเข็ม อืม
หยุดอีกแล้วครับจับมืออืมพาเราเดินออกไปอืม
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดกับผมว่ายังไงแต่ความรู้สึกผมผมจำได้แค่ว่าไปที่ห้องเขา
ครับ ผมเชื่อว่าคงคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะเขาคงผมฟังภาษาจีนไม่ออก
แล้วเขาคงพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมก็ไปกับเขา เดินตามเขาออกไป ครับ
พอออกไปเสร็จเดินตามต่อไป เขาหายไปเว้ย อ่า
แต่กูยืนอยู่ท่ามกลาง ทางเดิน ครับ ออกมาจริงๆ พี่จ๊อบ
ยืนอยู่ท่ามกลางทาง เดิน ขอโทษ เออ เออ เออ
อย่าบอกนะว่าพี่ออสไม่ถอดผ้านอนอยู่แล้วครับ เฮีย
ไงวะ ไงวะ แล้วกูจะเข้าห้องรู้ว่าห้องกูอยู่นี่ เฮ้ย เออ เออ
แต่กูเข้าไม่ได้มันกลึบไปแล้ว กูเข้าไม่ได้กูต้องทำยังไง โอ้ย
ไอ้หาทีมงานอยู่ห้องไหนกูก็ไม่รู้เพราะว่าเรา มาชุบมา
ประชุมกันที่ห้องผมมามาประชุม ครับ เราไม่รู้ใครอยู่ห้องไหน
อยู่แล้ว อ่า ใช่ แล้วเราไม่ได้นอนที่เดียวทุกคืน เราจะ
เปลี่ยนเมืองไปเรื่อยเรื่อยอ่าเฮียไงดีวะในความรู้สึก อ่า
ยืน ตัดสินใจว่ามันคงไม่รู้จักผมที่โรงแรมนี้มันคงไม่รู้จักผมอ่า
ผมต้องนอนผมต้องเข้าห้อง ผมก็ไปอย่างนี้เลยฟับ แล้วผมก็
กดลิฟต์ลงไปข้างล่าง กางเกงในก็ไม่ใส่ ไม่ใส่ครับเดินไปครับ
เดินไปอย่างงี้เดินไปครับ แต่ภาพที่ผมเจอ เคาน์เตอร์ อ่า
มีน้องหมวย อุ้ยตาย นั่งนั่งคือมันกลางคืนอะคุณมัน
เขาไม่ได้มีคนเยอะ มีน้องหมวยคนนึงนั่งงงๆชีวิตอยู่ผมก็เดินเข้าไป
ก็มอง ถ้าเป็นคุณถ้าคุณเป็นน้องหมวยนั้น
คุณเห็นสารล่างผมไหมคุณจะ ถูกต้องไหม คุณต้องตกใจ ตกใจครับใช่
คุณต้องเฮ้ยไปไปไปไปตามไอ้คนที่แบบมาเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เดินแก้ผ้าลงมา
น้องหมวยหน้าแบบนี้เลย
เฮ้ย นิ่งๆ
พยายามสื่อสารน้องหมวยว่าบอกเบอร์ห้อง
หมวยก็ไม่ถามหาอะไรเลย น้องหมวยก็ทำปึ๊ดคีย์การ์ดส่งให้ใหม่ อ่า
แล้วเหมือนก็ดันฟึบ ผมก็รับมาตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากมาย เฮ้ย
กูไปให้เร็วที่สุด วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นลิฟต์ อืม
เปิดลิฟต์มาฟึ่ม เมื่อลิฟต์เปิดตรงข้ามลิฟต์เป็น ทางเดิน
กระจก กระจกก่อนเลย กระจกข้างหน้าอย่างนี้ อ๋อก็ดู อ่า
พอเดินพอลิฟต์เปิดฟึบเป็นกระจกงี้ น่ากลัวนะ
และตรงนี้เป็นทางเดิน ปุ๊บเขายืนรออยู่ อ่า เฮ้ย
เขายืนรออยู่ตรงนี้เลยพอมาถึงปุ๊บสิ่งที่เป็นคือเขายืน ครับ
แล้วเขาเหมือนกับเชิญชวนอะ ว่าไป ไปแต่คราวนี้เขาไม่ได้เดินมาจับมือผมแล้ว ครับอืม อืม
อันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่แช่งเป็นภาษาไทยแล้วอย่ามายุ่งกับกูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็พูดพูดแล้วภาพที่เป็นคือเขาเดินเดินแล้วเหมือนเขาทะลุเข้าไปข้างในอะคุณ
ในกระจกครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เดินเข้าไปในกระจก
เดินแบบด่าแล้วแบบพยายามพูดเสียงดังเผื่อว่าอีทีมงานที่มันอยู่ฟลอร์เดียวกับเราเนี่ย อ่า
แม่งยังมีใครได้ยินเสียงเราแม่งจะได้ออกมาหาเราบ้างครับไม่มี
เงียบกิ๊บเดินเข้าห้องไปฟึบ ปึ๊บปิด กระวนกระวายกระวนกระวายเลยว่า
เดี๋ยวแม่งต้องมา เดี๋ยวแม่งต้องมา มันต้องมาอีก อืม มาอีก
ต้องมายุ่งกับกูอีกมึงต้องมาแน่แน่มึงต้องนู่นนี่นั่นเกาบนเกาไว้
เปิดเปิดทั้งทีวีเปิดทั้ง ไอแพด เปิดไฟ นั่ง นั่งนั่ง ครับ
นอนนอนนั่งนั่งนอนนอนแต่มันก็มีเหนื่อยมีเพลียมีอะไรเงี้ย แล้วความกลัวทุกอย่างแล้ว สักพักนึงรู้สึกเหมือนผอยแล้วก็หลับไป ตื่นมาทีเฮ้ยเช้าแล้วโอ้โหดีใจมาก จากมันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อย เพลีย เพลียมากๆกับสิ่งที่เป็น ครับ อืมอืม อืม
คือโดนแบบในความรู้สึกมันเหมือนแบบเพลียมันเพลียมันเหมือน เหมือนคุณไปวิ่งมา อืม เสร็จตอนเช้าก็ลงไปกินข้าวกันที่ที่ที่อาหารเช้าของโรงแรมอะเนาะ
ก็ลงไปก็เล่าให้น้องทีมงานฟัง เวลาเราไปอย่างเงี้ย มันจะมีหนึ่งก็คือ เอ่อ
คล้ายๆกับ คนประสานงานฝั่งไทยที่ไม่ใช่ทีมงานเราไปด้วยคนหนึ่ง แล้วมันก็จะมีคนของท้องถิ่น
ครับ ที่เขาจะมารับอีกคนหนึ่ง ครับ ก็มา ผมคุยให้ทีมงานฟังหมดเรียบร้อย อืม
เล่า อยากรู้ช่วยกรุณาเดินไปถามล็อบบี้ให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่า อืม
ผม ผมไม่ได้เป็นคนเอะใจคนแรก
แต่ผมทำท่าเมื่อกี้ให้น้องๆทีมงานฟังเฮ้ยพี่มันไม่ตกใจ
ต้องตกใจดิพี่ ออกไปอย่างงู้นอย่างนี้ อย่างนั้นเออก็เลยเป็นประเด็นว่าให้เขาไปถาม เอออืม
ครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ชงเช้งเป็นภาษาจีน
คุยกันไปคุยกันมาคุยกันมาคุยกันไอ้น้องหมวย คนเมื่อคืน
ไอ้น้องหมวยน้ำคืนมันอยู่เวรกะดึกไง มันจะต้องส่งเวรกัน อ่า
ซึ่งเวลาเขาส่งเวรกันเนี่ย เจ็ดแปดโมงเช้าซึ่งเราอะ
เวลาเราไปทำงานเราไม่ได้ตื่นสาย เราต้องลงไปกินกันเร็ว อืม ครับ
ไอ้นี่ไอ้น้องหมวย นี่อยู่ในเหตุการณ์ ผมอะเห็นเหตุการณ์ อืมอืมอืม
ผมเนี่ยเนี่ยน้องหมวยเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ ผมฝากบอกเขาด้วยว่าผมขอโทษ
เมื่อคืนผมลงมาหรือผมละเมอหรือผมอะไรยังไง
สิ่งที่ได้รับจากผมเรียกว่าพี่ล่ามแล้วกันนะ ครับ
เขามาแปลเขาพูดเป็นเนี่ยแล้วมาคุยกับเออหัวหน้าชุดที่ไปกับเราอะ
เขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเคยเห็นที่นี่
ว่าแล้วมันต้อง ไม่ใช่คน แรก แล้วเขา ตอบให้เราฟังเบ็ดเสร็จว่าคนที่มาเขาเขาใช้ค
เหมือนภาษาอังกฤษก็คือ make love เขาต้องเข้ามา make love กับคุณในห้องใช่ปะ
ครับ แล้วเป็นผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหม ครับ ครับ ครับทุกอย่าง
แล้วที่มันเด็ดไปกว่านั้นคือคุณ ไอตอนที่ผมเดินกลับเข้าห้องมาผมเริ่ม
ช็อตเด็ดไปอย่างหนึ่งคือตอนที่เดินเข้ามาไอ้น้องทีมงานมันนั่งอยู่ก็จริง
อืมแต่ เวลามันไปอะหมอนมันก็วางไว้ให้เราไงอืม
มันไม่ได้วางหมอนไว้เกะกะกับพื้นไง แต่ตอนที่เดินเข้าไปในห้องอะ อืม
หมอนเหมือนแม่งกระจายอยู่ในห้องหมดเลยอะคุณ เออเหมือนใช้ห้อง
มันมีเหตุการณ์นี้จริง มันใช่เหตุการณ์นี้จริง เออเออ ครับ
ผมนึกในใจนะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้คุยกับไกด์และ
ไกด์ไปเคลียร์ตรงนี้ให้ผมอะ ครับ ไอ้พวกเนี้ยมันต้องคิดว่า
ผมต้องไปแอบเคมเด็กมาแน่นอนตอนกลางคืน
มันต้องมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้แน่ๆเพราะว่า สิ่งที่มันเป็นคือมันเป็นแบบ
เกิดขึ้นทุกอย่าง หมอนเหมือนกระจายหมด เฮ้ย นี่คือ ที่น่ากลัวคือ
พี่ไม่ใช่เคสแรกที่เดินลงแก้ผ้าเดินลงมาที่ล็อบบี้ ถูกต้อง
เขาถึงไม่มีอาการตกใจไง ใช่ผมยืนยันเลยว่าน้องหมวยคือนั่งแบบงงง
แล้วพอหันมาเห็นมีคนเดินมามอง อีกแล้ว เออ อีกแล้วอีกแล้ว เออ
น่ากลัวว่ะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะไรยังไง
เขาเขาแค่เล่าให้ฟังว่ามีคนเจอแบบเนี้ยครับแค่นั้น
บ่อยมากบ่อยมากแล้วเข้ามาคือบางคนก็ ยอมสมยอมเข้าไปเลย
บางคน ก็คือเฮ้ยไม่ยอมเขานู่นนี่นั่นผมยังอยู่ในช่วงกลางๆอยู่ อืม
ถือว่าเป็นคนปกติอยู่ คือถ้าพี่ไปสุดทางไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาพี่ไปไหน
ถูกต้องถูกต้องแต่ผมแค่งงเฉยว่าหนึ่งคือตอนที่ผมอะเดินออกมา
ทำไมเขาถึงหายวะ แล้วเขาพาผมออกมาทำไม อืม อืม
ผมแค่อยากรู้ตรงนั้น เหมือนกันว่า เออจะพาผมไปไหนอะ มันไม่ไปให้สุด อื
จะพาผมไปที่กระจกตรงนั้นเหรออืมก็พาไปสิอืมแล้วให้ผมไปมีสติ
ตอนที่แบบผมเดินชนกระจกหรือหรือใดใด หรือจะพาผมไปห้องไหน ครับอืม
แต่แค่พอมันเดินออกมาเดินตามเขาไปสักพักนึงแล้วเขาหายอะ อืม
หายทำไมวะ อ่าเพื่อ อืมเออเพื่ออะไรอะ ทำเพื่ออะไรหลอก
ผีหลอกอืมไม่รู้ไม่รู้แต่ถ้าเขาไปพาไปสุดทางผมแค่คิด
เกินเลยเถิดไปนั้นว่าสมมุติว่าเขาพาไปณจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นเป็น
ทางที่มันเป็นระเบียงอืมแล้วจะพาพี่ลงไปข้างล่างด้วยทางระเบียง
น่ากลัวนะพี่จ๊อป ไม่รู้ผมคิดไปเอง เสาร์อาทิตย์นี้เอง อะไรนะ
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่คุณกำลังพูดนี่แหละครับ ทำไมอะ
คือยังไง ผม ผมไป อยู่ที่ระเบียง ไปเองเหรอพี่ ไปแบบแก้ผ้าอีกแล้วครับ
ที่ไหนอันนี้ที่ไหน เหรอที่เมืองไทยที่เมืองไทย ครับแล้วอันนี้ผมคุยกับเพื่อนๆผมเยอะมาก
วันนั้นเนื่องจากว่าไม่ได้ไปถ่ายรายการ แต่มันไป ไปเรื่องของการอบรม
มันไม่ใช่ระเบียงซะทีเดียวมันเป็นบันไดหนีไฟที่จะทะลุออกไปที่ระเบียง
ครับ ไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วมารู้ตัวยังไงพี่ รู้ตัวคือยืนอยู่ตรงทางลงบันไดหนีไฟ
ถ้าผมออกทางเนี้ยมันก็จะไประเบียง ไประเบียงที่ที่จะออกไปข้างนอก อืม
เหมือนพี่เดินละเมอออกมาจากห้องอย่างเงี้ยเหรอ แล้วพี่จำได้ไหมว่าพี่ฝันอะไร ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้ฝัน ประเด็นผมมันคือคืนนั้นลูกชายคนโตโทรมาบอกว่าจะไปหาเพื่อนที่ธรรมศาสตร์
ครับ ผมบอกว่าเฮ้ยอย่าขับรถไปนะเว้ย ถ้าจะไปกลางคืนกลางคืนกันอย่างนี้ อืม อืม
มีคนมาตามผม อืม ว่าลูกมีปัญหาให้ตามมา อืม
รู้สึกผมจำเรื่องได้แค่นี้เลยแล้วผมก็ไปยืน เฮ้ย อยู่ตรงนั้น
ในประเทศไทย เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
สมมุติว่าถ้าตอนนั้นไม่ได้สติไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ก็ไม่รู้
ครับแต่อันนั้นมันโชคดีตรงที่ว่าผมก็อารมณ์เดิมเลยผม ลงมาอืม
ถ้าเกิดไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อใดทั้งสิ้น แต่ถ้าไปดูกล้องวงจรปิดโรงแรม อ่า อ่า

คือถ้าต่างประเทศยังพอเข้าใจได้ว่าเขาไม่รู้จักหรอกจากจีนอะจ๊อปนิธิ
แต่ประเทศไทยฮะ จ๊อบนิธิ ยืน แก้ผ้าอยู่ตรงบันไดหนีไฟ ครับ ใช่
ถูกต้องครับยืนแก้ผ้าอยู่จริงๆแล้วผมกล้าลงไปข้างล่าง
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนของบันไดหนีไฟคุณเข้าใจไหม
สมมติผมนอนชั้นห้าสมมติว่านะผมนอนชั้นห้า คุณมาอยู่ตัวเองอยู่ตรงชั้นลานพักของบันไดหนีไฟ ครับ
ครับ อืมลงมาได้ยังไงก่อน อ่า อ่าลงมาได้ยังไงแล้ว แล้ว แล้วกูอยู่ชั้นไหน กูต้องต้องทำยังไง อ่า อ่า
ผมตัดสินใจเปิดไปอีกทางหนึ่ง คือผมเปิดไปทางหนึ่งอะผมเจอไอ้ตรงระเบียง ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเดชะบุญผมคืออะไร ผมไปเจอถาดอาหารเว้ย
ครับอ่าผ่านใส่อาหาร อ่าอ่า อ่า ถาดใส่อาหารที่ กินแล้ว
มาผูกเป็นกระโปรงไว้ พี่จ๊อป
อันเนี้ยผมว่าคุณฟอนต์ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นอะ

ที่ฟรอนต์โรงแรมก็จะรู้ครับเขารู้เพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์
อันเนี้ยชัดเจนมากว่าผมเดินไปผมไปเล่าให้เขาฟัง ผมไม่ได้เล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม
ผมแค่เล่าว่า ผมพูดแบบอย่างง่ายและอายที่สุดที่พูดว่า
พี่ละเมอพี่ออกมาขอคีย์การ์ดพี่เถอะ อืม ผมพูดแบบนี้ ครับ
แล้วผมก็เอาคีย์การ์ดรีบขึ้นไปข้างบน รีบขึ้นไปข้างบน อ๋อ
เพียงแต่ว่ามัน ในห้องมันมีอะไรแตกต่างนิดนึงไม่รู้จะหลงประเด็นป่ะ

นี่มันเป็นเรื่องในประเทศแค่บอกว่าเข้าไปถึง
สารคดี แต่ตอนผมเข้าไปในห้องอะ ผมเป็นผีญี่ปุ่นไอ้ผีจี
ผีเกาหลีเป็น หนังผีเป็นหนังผี ซึ่งมันเป็นคนละช่องและรีโมท ดูเป็นหนังผีอยู่
มันวางอยู่ที่ทีวี ถ้าเป็นสารคดีมันก็ต้องเป็นสารคดีตลอด
ตั้งแต่เรา นอนจนตื่นถูก ไหมฮะ เหมือนมีคนเปลี่ยน ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้อง นั่นคือไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่
แต่ถ้าพี่ไม่ได้สตินะตอนนั้นเนี่ย ไม่รู้ดิผมว่า ถ้าไม่ตกบันได
ก็ตกระเบียงอะ ผมว่า อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกแรกมั้งที่เขา
เขาไม่ได้หวังดีกับผมอะ ผมรู้สึก แบบนั้นนะ อืม อืม อืมอืม
ไม่ได้หวังดีเลยนะ พี่ อันตราย มาก ไม่ได้หวังดี กับผม เพราะว่าเขามาเริ่มจากการที่เขามาหลอกผมว่าอืม
เขาจะพาเขาต้องพาผมลูกผมมีอะไรสักอย่างหนึ่ง

แต่เขาให้ผมต้องไปดูลูก ครับ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมาก
จากประเทศจีนเจอลักษณะแบบนั้นแล้วก็มาเจอในเมืองไทย
ที่มาเจอลักษณะใกล้เคียงกันมากผมได้เจอแบบนี้บ่อยมากเลยนะคุณ
กระทั่งเรื่องจีนต่อไปที่จะเล่าก็เป็นอารมณ์คล้ายๆอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ออกไปนอกห้องแต่มันเป็นอารมณ์ที่เฮ้ยอ่า
ทำไมถึง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่า อืม
เล่าต่อไปก่อนแล้วกันแล้วผมจะ ขมวดในความรู้สึกว่า อืมอืม
ทำไมนะผมรู้สึกว่าเพราะอะไร อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่จีนเหมือนกัน ครับ อืม
อันนี้เป็นความรู้สึกที่นอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิมนอนคนเดียว
นอนอยู่บนเตียง อันเนี้ยเขามายืนอยู่ที่ปลายเตียง อืม
เขามายืนผู้หญิงแต่อันนี้ไม่เห็นผมยังไม่เห็นหน้าเลย
เขาเลยเหมือนกัน เขามายืนอยู่ที่ปลายเตียง ยืน ครับ อืม
ผมมองตกใจตื่นมาแพทเทิร์นนี้เลยคุณแล้วผมก็มองไปที่เขา ครับ
ขึ้นมาเหมือนเดิมมองมองให้ชัดมองให้เห็น หันกลับไป
ผมนอนอยู่อะ ใช่ ตัวเรานอนอยู่นั่น อืม แต่เราลุกขึ้นมาแล้ว ใช่
อ่า อ่า ผมมานั่งมองเขาอยู่อย่างเงี้ย แต่ มันเหมือนแบบมองแล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรานอนอยู่ แล้วเขาก็เดิน ครับ ครับ
มาข้างๆ แต่อันนี้เข้ามาใกล้ๆ แต่ผมไม่เห็นหน้า อืมอืม
เข้ามาใกล้ไม่เห็นหน้ามาแล้วเขาพยายามจะสื่อสารอะไรกับผมสักอย่าง
อืม เสร็จ ความรู้สึกเหมือนเดิมเลยคุณมีการจับมือ อืม
แล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำ ผมเป็นคนตัวใหญ่ผมสูงร้อยแปดสิบสอง อืม
ครับ ผมไปยืนหน้ากระจก ผมไปยืนอยู่ตรงนั้นหน้ากระจก
มือจับไปที่ที่เคาน์เตอร์ที่เป็นหินอ่อน อืม ผมเห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ข้างหลัง
ครับ ผมรู้สึกว่าเขายืนอยู่ข้างหลังแต่ผมไม่เห็นหน้าเขา
แต่พอผมผมไม่กลัวเขาผมไม่รู้สึกว่าผมกลัวเขา
แต่ผมมองไปที่กระจกผมเห็นว่าเขาอะนี่ตัวผมสูงอย่างนี้ใช่ไหม
เขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ ขึ้นมา ให้ผมเห็นอย่างเงี้ย เออ ครับ
เหมือนขึ้นมาให้ผมเห็นอย่างเงี้ย ผมก็นั่งเฮ้ยผมก็ยืน อ่า
ถามตัวเองว่ากูต้องกลัวหรือกูต้องไม่กลัว เราต้องทำยังไงอะ

ผมอะเขาแค่มายืนครับแล้วก็จ้องหน้าผมอย่างเงี้ยครับ
เสร็จ ความรู้สึกมันเหมือนผมต้องตื่นว่ะผมหลับอยู่ผมตื่น
ครับ ตื่นผมยืนอยู่คนเดียว อืม ละเมอ ละเมอ ละเมอ อะละเมออีกอ่า อ่าอ่า
ในความรู้สึกนั้นนะละเมอ เดินออกไปเออโทษ

เขานั่งรออยู่ตรงนั้น ครับเอ่อ เก้าอี้ปลายเตียง เอ่อบนโรงแรม อืมที่เตียง อ่าอ่าอ่าอ่า
แต่อันเนี้ย ผมรู้สึกแค่ว่าเฮ้ย กูไม่คงไม่ใช่ฝันซ้อนฝัน อีกทีละมั้ง อ่า
ผมรู้สึกว่าผมมีสติมีมียืนอยู่อย่างเงี้ย ครับ ผมต้องทำยังไง
ผมต้องทำยังไงผมต้องทำยังไง เดิน
เดินไปเดินไปที่ตัวเองอะว่า เฮ้ยมันคือจ๊อบใช่ไหม อ่า
ครับ มันคือจ็อบใช่ไหมเดินไปมันไม่มีจ็อบละ แต่ยังมีผู้หญิงคนนี้อยู่ อ่า ครับ
มันยังมีผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ เราก็เฮ้ยแล้วเราจะต้อง จะต้องยังไงต่อ
ผู้หญิงคนนี้ แค่ลุก แล้วก็เดิน ขอโทษนะเขาจะเดิน
เขาจะไม่ได้เดินแบบเดินเหมือนคนเดินอย่างเงี้ย เขาจะเดินแบบ ครับ
มามันมันเหมือนคนลากขา ผม รู้สึกแบบนั้นนะคุณเออ เออเออครับ
มันเหมือนคนที่ลากขา แล้วก็ลากลากแล้วเขาก็มายืนข้างข้าง ครับ ครับ
แล้วเขาก็ยืนมองผมแต่อันนี้ผมไม่เห็นหน้า
ผมเห็นหน้าเขาช็อตเดียวคือตอนที่ ตรงกระจก ตรงกระจกอ่า
ที่เขา ลอยจากไหล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมเห็นภาพอันนั้นอันเดียวเลย
แต่เขายิ้มนะอืมแต่เขายิ้มครับแล้วเขาก็มายืนแล้วก็ยิ้ม
ยิ้มมันมีหลายแบบ ยิ้มดีไหมพี่?
ยิ้มแบบไม่ได้ยิ้มแบบ จากเล่นมึงอะยิ้มแบบยิ้มอะยิ้มยิ้มอะยิ้ม ยิ้ม นวลนวลอะ ยิ้มนวลนวลเออยิ้มนวลนวล และอันเนี้ยแต่อันเนี้ยเป็นการเหมือนความรู้สึกว่า ยิ้มแบบมีความรู้สึกดีๆอ่าอืมอืมอืม
เขาอะ ยืนจ้อง จ้องจ้องแต่ผมไม่เห็นหน้าเขา แล้วเหมือนกับตัดสวิตช์เราอะ ครับ ครับ ผม มานั่งทบท
คืนนั้นเป็นคืนที่ผมไม่ได้นั่งอยู่ที่ห้อง อืม ผมไปนั่งประชุมงานกันที่ห้องน้องทีมงาน
ครับ แล้วห้องน้องทีมงานเนี่ย เอ่อห้องห้องเราเนี่ย
พอออกจากลิฟต์มามันจะเป็นแค่ทางโค้งหน่อยแล้ว ครับ
วิธีการดีไซน์นะพอเวลาเดินมานิดๆแล้วก็เลี้ยวขวาไปยาวๆเนี่ย
เขาก็จะทำเป็นกระจกใหญ่ๆ ตรงนี้ไว้เพื่อให้มันดูโปร่งขึ้น นึกออกปะครับครับ
ห้องน้องทีมงานเนี่ยอยู่ต้นเอ่อห้องผมอยู่ต้นห้อง น้องทีมงานอยู่ข้างในอืม
ผมมาเดินไปนั่งคุยกันนู่นนี่นี่นี่แล้วเดินกลับมาแต่ตอนที่เดินผ่านโค้งเนี่ย
ผมรู้สึก มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง ที่เขา ไปด้วย อ่าอ่าอ่า
มาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยในความรู้สึกนะ แล้วผมก็เข้าห้องไปนู่นนี่นั่น ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะมันก็ยังไม่ได้ดึกด้วย แล้วก็จนกระทั่งไปเกิด
เหตุการณ์ขึ้นทั้งหมดแต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งคือ ความช็อกของผมนะ
คือผมอะเห็นหน้าสิ่งที่เรียกว่าผี แบบชัดๆ เต็ม อืม อืม
แล้วมันอยู่ในตาเลยเนี่ยมันมันคือช็อตนั้นอะช็อตที่เขา ฟื้บขึ้นมาแล้ว
ที่เขามายิ้มให้เรา อืม ใช่ ที่เหลือผม แทบจะไม่เคยเห็นหน้า อืม
อันนี้เป็นครั้งเดียว ในชีวิต ครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา
ทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ทำทำไม เพื่ออะไร แล้วก็ไม่มีเหตุผลแต่อันนี้ผมถือว่าผมอะ
มันมันออกได้หลายแง่นะหนึ่งคือผมเหนื่อยหรือเปล่า
ผมก็คิดไปเอง นู่นนี่นั่นแต่ถามคำถามตัวเองก็คือเฮ้ย อืม
ไอตอนไปยืนอยู่ในห้องแล้วเรามีสติได้ว่าเราฉี่อะ คือผมมีสติไงคุณ อืม ใช่
ใช่คือถ้าพี่ฝันอะโทษนะพี่ต้องฉี่รถที่นอน เออ ผมมีสติไง
ผมฉี่ ฉี่จริงๆก็ยืนฉี่จริงเออ แล้วได้ฉี่จริงๆด้วย
ฉี่จริงจริงอืมขอพูดอะไรแบบผู้ชายผู้ชายนิดนึงแล้วกันนะ
เดี๋ยวว่าอย่างงี้คุณเวลาเราไปตามโรงแรมมันไม่มีที่ฉี่ผู้ชายใช่ป่ะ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
ไอ้ฝามันก็ยังยกอะ มันก็ยกอยู่อะ เฮ้ย นึกออกปะ
ทบทวนตัวเองตลอดเวลาว่า ฝัน หรือใด ครับครับ
แต่มันมีฉี่จริง แล้วมันก็มีการ อืม
ไอ้ที่บอกว่าตื่นคือตอนนั้นมัน
คนมันไม่ฝันนะคุณเข้าใจไหมคือคือมันไม่ฝันน่ะอ่า
แต่ ไอ้แค่พอฉี่เสร็จแล้วเดินออกมาแล้วเห็นน่ะ

มันไม่ได้ฝันซ้อนฝันอะ มันมันเห็นจริงๆอะ อืม
มันเห็นมันรู้สึกจริงแล้วก็มันเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง

แต่ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรไง นั่นไง
ผมหาประเด็นไม่เจอแล้วผมไม่รู้ว่า ผมสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องหรือใดๆอย่างเงี้ย เออ เออ
ผมรู้สึกแค่ว่าเขามาแต่เขามามาด้วยรอยยิ้ม ครับ
มาด้วยรอยยิ้มอย่างตอนที่เมื่อกี้เล่าเรื่องน้องน้องผู้หญิงอะ
อันนั้นน่ะผมเห็นรอยยิ้มน้องแต่ผม ไม่เห็นหน้าน้องอืม
คุณเข้าใจความรู้สึกผม เข้าใจฮะคือรู้ว่าเขายิ้ม
เห็นว่าเขายิ้มแต่ไม่เห็นดีเทลหน้าทั้งหมด
แต่คนนี้ ผมเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้
ทุกวันนี้ยังจำหน้าเขาได้ โอ้จำได้จำได้คุณมันเป็นภาพที่แบบ
มันไม่ได้เป็นภาพที่ ไงเดีย ผีอะคุณ อืม
แล้วคุณเห็นหน้าผีอะมันมันอยู่ในความทรงจำไหมล่ะ
เป็นผีที่มาดีไง เออเขามาดีผมต้องบอกไง
ผมไม่กลัวผีเพราะว่าผมไม่เคยเจอผีมาไม่ดีเลยไง อืม
ผมเคยเจอแต่แบบเนี้ย แต่ทำไมเราฟังแล้วมันดูน่ากลัววะ

แล้วผมผมถึงบอกผมกล้าผมเล่าผมไม่ได้เล่าด้วยความรู้สึกแบบ อ่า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

ผมบอกว่ามันสวยไม่แพ้สวิสนิวซีแลนด์นู่นนี่นั่นอย่างนั้นเลย
ปากีนะพี่นะ อ่า อืม ใช่ครับสวยจริงๆสวย มาก ๆสวยแบบ ขับรถไปเฮ้ยจอดจอดจอดจอด insert ถ่าย
จอดจอดจอดจอด insert ถ่ายวันที่หนึ่งวันที่สองแม่งไปก็ไม่เท่าไหร่ insert อยู่อย่างงี้ ครับ
ผมไปนิวซีแลนด์หลายครั้งมาก กราเซีย มี Fox Glacier มีเอ่อนู่นนี่นั่น Glacier
ที่นี่เจอกาเซียจนเบื่อ กาเซียคือธารน้ำแข็งที่มันไหลไหลไหลไหลลงมาช้าๆ ปีละสองนิ้วอะไรเงี้ย

เต็มจนและไอ้ธารน้ำแข็งที่ประเทศในยุโรปเขาอนุรักษ์

เอามาใส่รังโฟมเพื่อแช่

ครับ ปากีสถานผมนึกภาพแบบ

แต่มันสวย อ่า สวยจริง แล้วปากีสถานในมุมมองผมคือเป็นประเทศเอาขออนุญาตใช้คำว่าเป็นประเทศแบบแขกๆ อะไรอย่างนี้ ครับครับ
แต่จริงๆแล้วผมมองว่าปากีสถานเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ใครอยากจะไปแสวงบุญ ควรจะไป อืม ครับ
เพราะว่าอย่างเช่นอินเดียเนี่ยเราจะมีเส้นสังเวย อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอืม ครับ
แต่ผมไม่ได้พูดเปรียบเทียบแต่ผมพูดให้ฟังว่า ปากียังเป็น เอ่อ โบราณสถาน ที่เห็นเป็นอาคารเป็นตึก อืม
เช่นเมื่อกี้ผมพูดถึงตักกศิลา เนี่ยที่ ครับสาวกของพระพุทธองค์ทั้งสี่รูปที่มาอยู่ในห้องนี้
ใครที่เดินทางไปพระถังสำจั๋งนู่นนี่ นั่นไปเรียนจะต้องพักอยู่ห้องเหล่านี้อืมอืม

พอไปนั่งคุยกับเขาจริงๆอะ งานปั้นมันไม่ใช่งานที่คนเอเชียถนัดมันมาจากงานแกะงานปั้นมันมาจากยุโรป ครับ
ยุคแรกๆเป็นช่างยุโรปเพราะฉะนั้นเขาก็จะแกะ ตามจินตนาการหน้าเป็นแบบสไตล์ยุโรป
เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็จะหน้าแบบนั้น อืม
ทุกอย่างมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นแล้วมันเป็นดินแดนที่มีเรื่องราวมากมาย อืม
ซึ่งผมไปถ่ายเรื่องพวกเนี้ย แต่ละวันแต่ละวันอะคุณ
มันจะอยู่กับข้อมูลชุดข้อมูลชุดข้อมูลว่ามันมี การเคลื่อนทัพโมกุลนู่นนี่นั่น
มันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาคือเอาอย่างผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือด้วย ครับ
ผมไม่อยากโง่ ผมไม่อยากโง่ ผมไม่อยากไปในที่ที่คนที่มาจาก
ผมไม่ได้ว่าแต่ผมบอกว่าคนที่มาจากการท่องเที่ยวไม่ใช่คนที่รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์
ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย เขาทำหน้าที่ของเขาเท่านี้ อืม
แต่ถ้าเกิดเราไปในหลาย ๆ ที่ซึ่งผมเคยพลาดมาแล้วในชีวิต
ผมไปแม่งไปโคตรยากเลยกว่าจะไปถึงที่นี่แล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร อื
จนกระทั่งผมกลับมาผ่านมาเป็นปีไอ้ที่ที่เราเคยไปแม่งคือจุดกำเนิดอะไร ยิ่งใหญ่ของโลก อืม
ทำไมมึงโง่ อย่างงี้วะมึงไม่รู้วะ ทำไมมึงไม่เล่าในเทปรายการวะ เสียดายอืมอืม
ผมจะมีชุดข้อมูลเยอะมาก
เรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือโรงแรมเนี่ยครับเราจากอิสลามบัด
ที่จะค่อยๆขึ้นไปทางเหนือ เราจะขึ้นไปถึงเมืองกิลกิตที่อยู่ทางตอนเหนือ
เราจะไปดู เอ่อมันเป็นเส้นทางสายอารยธรรมอยู่แล้วนะ
แต่สิ่งที่มันเด่นอย่างหนึ่งก็คือตรงนั้นมันมีเมืองเมืองหนึ่ง

เป็นเมืองที่เขาว่ากันว่าคนมีอายุยืนยาวมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ผมเห็นภาพคนอายุเก้าสิบอายุร้อยหนึ่ง เดินขึ้นเขา
แล้วข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นไม้เป็นตัว L แบบนี้ อืม อืม
แล้วก็แบกหินคุณ เพื่อเอาไปซ่อมบ้านเขา อืม
บ้านเขาคือการเจาะดินลงไปประมาณสักเมตรหนึ่ง
แล้วก็เอาหินพวกนี้มากองเรียงรวมกันคล้ายๆโดม

เราไประหว่างเส้นทางที่เรากำลังจะเข้าไปที่เมืองเนี่ยคุณ

มันไม่ใช่ที่ที่นักท่องเที่ยวปกติเขาไปเที่ยว

แต่เราไปกันทีมงานแบบนี้ ผมต้องบอกว่า เราผ่าน อะไรมาเยอะ
แล้วผมจะบอกเลยว่าคนประเทศพวกนี้เป็นประเทศที่โคตรมีน้ำใจ อืม
เอาจริงไม่คนพวกนี้โคตรนิสัยดี เราเหมือนในหนังอะคุณที่แบบนั่งไปในรถมินิบัสเล็ก ๆ กับทีมงานเราทั้งหมด
บนรถมีปืนอา ก้า อืม

เออคือ มันก็จะมีเรื่องปัญหากลุ่มชนกลุ่มน้อย มีกลุ่มตาลิบันในยุคนั้น เออ อ่า
มีอุปกรณ์ขับรถเดินทางกันขึ้นไป

โรงแรมที่พักของเราเนี่ยเวลาเราไปถึงแต่ละเมืองเนี่ยมัน
ถึงประมาณสักสี่ทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้
ในหมู่บ้านเนี่ย มันเป็นบ้านชั้นเดียวหมดเลย
แล้วมันก็มีโรงแรมเหมือนเป็นหนึ่งห้องแถว สองห้องแถว อืมอืม
ลอยเด่นขึ้นมาประมาณสามชั้น อืม
สูงสุดแล้วในสิ่งที่เราเห็น
ภาพที่เรานั่งรถไปเนี่ยสลึมสลือหลับกันมาบนรถด้วยแหละ
มองไปเฮ้ยนี่คือโรงแรมเราใช่ไหม

ปีนขึ้นไปบนรถเรา อ่า เพราะสัมภาระอยู่ อ่า อยู่ข้างบน อืม
ปีนขึ้นมาโยน โยนโยนอะเป็นแขกโยนสัมภาระ
ตกใจเนี่ยนึกว่าโดนปล้น นึกว่าโดนปล้น อืม

เขามาช่วยกัน มาช่วยกันว่าไม่ใช่พนักงานโรงแรมด้วยนะ อืม
เป็นผู้หวังดีว่ามีอคันตุกะจากต่างแดนเดิน ทางมาถึงที่นี่ อ่า อืม

มันขนกระเป๋าขึ้นไปที่ห้อง

ทั้งหมดของพวกคุณอะที่มาอันนี้นะ ให้ทั้งหมดนะ ครับ

ต้องให้ล่าม มาแปล ครับครับ

คุณนึกสภาพเวลาคุณเข้าไปในห้องในโรงแรม

เป็นไม้ไม้มีฟูกบางบาง อ่า

แต่ไล่ก็ก็เขามีน้ำใจ
อ่าเรามีพวกน้ำอัดลมน้ำนู่นนี่นั่นก็เปิดให้เขากิน อืม

กินเสร็จปั๊บสิ่งที่เป็น

เช้า อ่า นี่คือจะเล่าว่าเนื่องจากเราอยู่ตรงนี้สองวัน เรามารู้ว่า
ไอ้ที่ที่เขาให้เราอะมันคือฝิ่น แล้วชีวิตผมไม่เคยสูบฝิ่น โอ้ยตาย
สูบอะไรอย่างงี้แล้วมันเป็นฝิ่นแบบฝิ่นดิบอะคุณ แต่เขาเอาไปใส่ไว้ในยาสูบอะ อ่าอ่าอ่า
ครับ มันก็เป็นเรื่องราวประมาณนั้นผมเล่าปูประเด็นนี้เพื่อให้เห็นว่า
ลักษณะคนตรงนี้เป็นแบบนี้นะ คืนต่อมาครับ สิ่งที่เป็นคือ
ผมนอนกับเพื่อนนักแสดงคนหนึ่ง ชื่อเดียวกับคุณ คุณแจ็ค อืม คุณแจ็ค
นอนอยู่ด้วยกัน เสร็จปุ๊บ ภาพที่มันเป็นคุณ มันคือ ผม ครับ ครับ

คนดูการต่อสู้ในศึกสงคราม เหมือนประหนึ่งว่ามีกองทัพที่กำลังสู้ อืม
อ่าอ่าสู้สู้สู้แล้วเราก็นั่งแล้วเราก็เป็นผู้ที่ไปยืนดูเหตุการณ์นั้น
ดูดูดูดูดูไปดูดูเสร็จสักพักหนึ่งปุ๊บ เราเป็นผู้ต่อสู้แล้วเว้ย
อืม ผมเริ่มเข้าไปต่อสู้แต่ภาพมันไม่ได้เป็นภาพใหญ่เหมือนเดิมแล้ว อืม
แต่มันจะเป็นเหมือนกับประหนึ่งว่า background ในการต่อสู้ผมก็สู้ เสร็จมันเปลี่ยน ครับ
Background คุณ จากในสนามรบที่ ต่อสู้มันเปลี่ยนไปในห้องเรา ในห้องที่เราอยู่ อืม อืมอืม
แบบนี้ แล้วผมสู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้สู้ระหว่างที่ต่อสู้เนี่ย ครับ
มันมีไฟไหม้คุณ ไฟไหม้เกิดขึ้นในห้องเราเนี่ย อ่าโรงแรมเป็นโรงแรม อืม ครับ
เป็นถังตักอาบ ผมวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ ผมไปตักเอาไปสาดไฟ อ่า
วิ่งตักสาดไฟวิ่งตักสาดไฟ แล้วก็กลับมาต่อสู้ต่อ สู้สู้สู้ ครับ โอ้โห
คุณแต่สิ่งที่มันเป็นคือ แม่งเหนื่อยมากมันตัวใหญ่ๆอะคุณ
แล้วที่เมื่อกี้ผมปูเรื่อง ภาพที่เราเห็นนะว่าเป็นคนเอ่อเอ่อ
ผมหยิกๆตัวใหญ่ๆ ที่เหมือนกับรูปคล้ายๆรูปปั้นพระพุทธองค์ นู่นนี่นะ อืมอ่าอ่าอ่า
เฮ้ยมันเป็นหน้าตาแบบนั้นนะเหมือนแขกขาวอะคุณ อย่าง นั้นเลยอ่า
อารมณ์ผมก็แขกขาว อารมณ์ประมาณ คล้ายๆกันตัวใหญ่ๆสู้สู้สู้สู้กับเขาครับ ครับ
เหนื่อยมากคุณ ภาพที่ผมเห็นสุดท้าย ผมมากดมันอยู่ที่ที่เตียง ครับ อืม

เอก ไม่เช้ายัง มืดอยู่ แต่ผมอยู่เพราะผมอยู่ในท่าต่อสู้อยู่อย่างนี้ เช้า อ่า อ่า อ่า
พร้อมกับเหลือบมามอง อีแจ็คมองผมอยู่ เออ นอนมองอยู่ครับ

มึงไม่คิดจะอะไร ยังไง ฝันเหรอฝันว่าอะไร เออเออเออ
ในความรู้สึกนะ ผมเห็นสิ่งนี้ ผมกำลังทำอย่างนี้ ครับ อืมอื
ผมเป็นอย่างงี้แล้วตอนที่มันเปลี่ยน background อะผมก็เห็นมึงนอนอยู่ตรงนี้ อืม
แล้วผมก็กำลังดำเนินการอย่างนี้อยู่ แล้วสู้สู้สู้สู้
แต่สิ่งที่มันเป็นคือ เฮ้ยไปดูดิ อืม เนี่ย น้ำมันบอกว่าเห็นแล้ว อืม
อ้าว อ่า มันเห็นแล้ว ว่าผมอะวิ่ง แล้วผมอะก็พูดด้วย อ่า
พูดด้วยแต่ผมอะ จะพูดไงเดีย มีสติที่จะเห็นว่านี่มันคือห้องเรา
คุณเข้าใจไหม อ่าเข้าใจ มันเหมือนอารมณ์ซ้อนอะ ครับ
ซ้อนกันอยู่อย่างเงี้ย กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ อ่า
ก่ขันแต่ไม่ได้แปลว่าเช้า คือไก่ขันเนี่ยครับ
ผมว่าน่าจะประมาณตีสามตีสี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เฮ้ย อืม อืม
กลับมาแล้วผมก็เล่าให้เขาฟัง เขาบอกว่าแล้วผมมาถามว่า อืม
จุดที่เขาตื่นมาเขาเห็นยังไงเขาเห็นว่าผมอะกำลังต่อสู้
แต่ตอนนั้นผมอยู่ข้างล่าง ผมกำลังต่อสู้อยู่ อืม กำลังโดน
โดนกด อะ เออ อ่าแล้วผมอะก็เหมือนกับให้อารมณ์
ผมมันลุกขึ้นมาได้แล้วผมก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ อืม
แล้วก็ไปสาดผมก็ถามว่าแจ็คถามจริงเหรอ อ่า
ทำไม ตั้งแต่ขันแรกถ้ากูละเมอหรือกูใดๆก็ตามถ้ามึงไม่ห้าม
ทำไมไม่ไม่เรียก ไม่มันบอกว่ามันมันเห็น มันเห็นว่าอืม
สิ่งที่ผมทำอะมันไม่ใช่ละเมอคือผมก็ลืมตา
ผมอยู่อย่างเงี้ย คือมันก็ตกใจว่าผมทำอะไรไง อ่า
ครับมันเหมือนคนที่ตกใจมองอยู่อะ อ่า
ผมไม่ได้หลับคนละเมอมันจะหลับตา คุณคุณรู้ใช่ไหม อืม อืมอืมรู้ครับ
คนละเมอมันจะหลับตาอยู่แต่นี่คือผมมันลืมตาแล้วผมก็วิ่งไป
ผมกำลังทำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแม่งเหนื่อยมากอะคุณ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงนอนทำอะไรไม่ถูกผมว่าเขาเขาเขาช็อกเออมันคงช็อก
ช็อก เออกับสิ่งที่ผมเป็นมันเหมือนกับผมกำลังเขาช็อก พี่ ใช่
คุณ ผมจินตนาการผมต้องวันหลังคุณเชิญคุณแจ็คเกิร์กชิลเลอร์มานั่ง อ่าครับ
ว่าภาพที่เห็นวันนั้นอะคือมันพอหลังหลังจากเรามาคุยอะ
มันเหมือนกับประหนึ่งว่าผมโดนผีเข้าอะ
แล้วเขาทำอะไรไม่ถูก อ่า ครับ เออแต่แต่ตอนนั้นอะ
ภาพที่ผมเห็นมันเป็นแบบนี้จริงๆมันคือการต่อสู้
แล้วผมก็สู้จริงแล้วผมเหนื่อยจริงคุณ
เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบเหนื่อยอะเหนื่อยแบบหอบแฮกแฮกแฮกแฮกเลยอะ
อ่า กับเหตุการณ์ที่เกิดแล้วผมก็เล่าให้มันฟังว่า

มันก็เห็นภาพแบบนี้เหมือนกัน อืม แล้วนึกถึงหน้าพี่แจ็คอะ
พี่แจ๊คเกิดชิลเลอร์อะ อืม เออ เออ ผม เออเออเออ
ผมกล้าเล่าได้สองแบบ หนึ่งก็คือ หลังจากที่เมื่อคืนที่แล้วนู้นครับ
ครับ ผมไปโดนไอ้ตัวยา อันนี้ผมผมไม่ฟันธงว่า ไอ้ตัวเนี้ยอืม
ว่าอย่างนั้นเพราะผมไม่ได้เห็นผมไม่ได้เห็น หลังจากที่ลืมตามาแล้วเป็นอย่างนี้
มันอาจจะหลอนจากตัวยาก็ได้ เออมันเป็นไปได้ไหมอันนี้ผม
ผมกล้าพูดตรงไปตรงมานะ ว่า มันเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น จริงๆอืม อืม อืม
กับชีวิตผม แต่ไอการต่อสู้ที่ว่าเนี้ย เฮ้ยมันสู้จริงๆ ครับ อืม
แล้วประเด็นที่สองก็คือผมอะไม่ใช่คนเสพยาเสพติดเลย ครับ
ไม่ใช้คำว่าไม่เคยแตะต้องกับยาเสพติดเลย เอ่อ อืม
พี่คนที่เป็นไกด์ที่เขาพูดให้ฟังเขาก็บอกว่ามัน
มันก็ไม่น่าจะข้ามวันข้ามคืนกันมาขนาดนั้น อืม ไม่น่าจะมีฤทธิ์ขนาดนั้น
เพราะผมอะไม่ได้เป็นผู้ไปสูบอย่างนี้ไงคุณเข้าใจไหม
มันเหมือนแบบมารยาทคนแล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ผมสื่อสารกับมันไม่รู้เรื่องอะ มันให้มาไม่เอาเออเอาไปเถอะ
เอาฟึบแล้วไอ้ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือ ผมผมผมผอยหลับไปเลยอย่างเงี้ย อ่า
ซึ่งเหตุการณ์นี้คือหัวค่ำเมื่อกี้ผมบอกผมมาถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มถูกต้อง ไหม ใช่
มันนั่งอยู่ในห้องนั่นแสดงผมนอนยันเช้าผมไปทำงาน
ผมเล่าในเทปรายการได้ปกติ ผมกลับมาอาบน้ำอาบท่ากินคงกินข้าว อืม
กลับมานอนจนกระทั่งมันจะรุ่งสางของอีกวันหนึ่งแล้วมันไม่น่าจะมีฤทธิ์อะไรขนาด นั้นหรือเปล่า อืม อืม
นี่คือตามที่ทีมงานวิเคราะห์กันนะ มันก็ก็เป็นไปได้หลายๆอย่าง อืม
แต่สิ่งที่เราได้รับข้อมูลก็คือ ไอ้หมู่บ้านพื้นที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ย
ครับ มันคือพื้นที่เคลื่อนทัพในการต่อสู้สมัยโบราณประหนึ่งใช่ จริงๆ
มันคือเรื่องราวจริงจริง อ๋อ เพราะเอ่อ บ้านเราเนี่ย
เราเป็นพื้นที่ที่ราบเนาะ พื้นที่ราบเพราะนั้นเราสามารถเดินทัพนู่นนี่นั่นได้ง่าย ครับ
แต่ของเขาอะมันคือ ภูเขาลูกใหญ่ๆภูเขาที่เวลาเรามองยอดเขา
เวลาเรามองบ้านเราคือมองอย่างนี้แต่อันนี้คือเรามองแบบ อ่าสูง
มันเป็นภูเขาสูงใหญ่ๆเลย อลังการเพราะนั้นมันจะมีร่องทางเดินอยู่แค่เนี้ย อืม
เพราะฉะนั้นหมู่บ้านอยู่ตรงเนี้ย อ่า ยังไงก็ต้องผ่านตรงนี้
มันก็จะเป็นและตรงนี้มันเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ด้วย อ่า
ต้องบอกก่อนทางทางเมืองกิลกิตทางอะไรเงี้ย ลองไป search หาข้อมูลดู ครับอืม
มันจะเป็นดินแดนประวัติศาสตร์ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย อืม
เพราะนั้นผมก็คิดเอาเองอุปมาอุปไมยอุปมานว่า ก็เราอยู่ในพื้นที่นั้น
เขาทำให้เราเห็นถึงเหตุการณ์นั้น อืมเพราะว่าผมว่าผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะว่า
ผมรู้สึกว่าผมมาในทุกพื้นที่อะผมไม่ได้มาด้วยการลบหลู่ อืม
ผมว่าผมมาแล้วผมไม่เคยเล่าเรื่องประเทศไหนในแง่ลบเลย
ผมบอกเล่าในแง่ดีเสมอ อืม เพราะฉะนั้นผมว่าเขาคงอยากให้เรา
เราเห็นว่ามันคืออะไรที่ถูกต้อง ผมคิดเอาเองเป็นคนคิดเยอะ อืม
ผมว่าคนที่เนี่ยเขามีลักษณะนิสัยเหมือนกับไอ้คนที่มาช่วยเราแบกของ อ๋อ อืมอืมอืม
มึงเล่าใช่ไหมเฮ้ยมึงอาจจะเล่าตรงนี้พลาดเว้ย
ความจริงคือ อย่างนี้เว้ยมาทำประวัติศาสตร์ให้เห็นเลย อะเออ อ่า ผมคิดอย่างนั้น
เสริมเติมให้เราเออว่าว่าการการกองทัพที่เขาผ่านร่อง
แล้วเวลาเรา เราเห็นภาพอะเราเห็นภาพนั้นจริงๆอะคุณแจ็คครับ
แล้วเราไม่ได้เห็นภาพ ก่อนที่เราจะไปนอนอะ
เห็นภาพหลังจากที่เราต้องขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอะคุณ เข้าใจผมไหม ครับ ครับ
แล้วเราก็จะเห็นภาพนั้นอะคือเมื่อคืนอะกูเห็นแล้ว อืม
กูเห็นร่องนี้แล้ว อืม เข้าใจเข้าใจผมเข้าใจพี่ว่าเหมือนกับ
เราไม่ได้เห็นตรงนั้นมาก่อนแต่ไอ้ตอนที่พี่ฝันหรือว่า
ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงพี่กลับเห็นพื้นที่ทั้งหมด
หนึ่งเหมือนว่าพี่เคยมาที่นี่แล้ว ใช่ใช่ใช่ ผม ผมในเทปอะ
ผมยืนเล่าได้เลยอะคุณตอน เวลาถ่ายรายการนะ เออ
ผู้เสียดายมันตอนนั้นก็เป็น เป็นเอ่อเบต้าเหมือนเดิม เออ ครับ
คือผมยืนเล่าได้เลยอะว่าเนี่ยคุณเห็นร่องนั้นไหม
แต่เนี่ยไม่ใช่จุดที่เขาเอ่อเดินทับกันมาด้านนี้นะ
จริงแล้วมันคือร่องนี้ มันคือร่องนี้ มันคือร่องนี้ เฮ้ย ครับ
เพราะคุณดูดีๆนะ ตรงนี้มันเหมือนจะใหญ่กว่าก็จริง
แต่เดี๋ยวพอเราผ่านตรงนั้นออกไปอะมันจะเห็นเป็นช่องเขาที่มันตีบ
ครับ อืม จริงคุณและ นั่นคือตรงนี้จริงจริง อืม เฮ้ย
ผมว่า อืมก็ผมเห็นภาพนั้นจริงๆอะ ผมเห็นในคืนวันนั้นจริงๆอะ
อืม ปากีสถานอะใครจะอ่านอันนี้คือไม่ได้เจอผีแบบน่ากลัว
แต่มันเหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหมือนมิติทับซ้อนเวลา
ใครอยากเจอแล้วบอกว่า เฮ้ยประเทศไหนที่ที่รู้สึกนะ อ่า อืม
ผมว่าประเทศแนวแนวเนี้ยเช่น ระยะทางผมต้องนั่งรถจี๊ป อืม
ณถนนแห่งนี้ในขออนุญาตนอกเรื่องนิด นึงจะได้เปรียบให้คุณเห็นว่ามันครับ

ผมต้องนั่งรถจี๊บ ผ่าน ทุ่งหญ้าใหญ่ๆเนี่ยไป
ระยะทาง เอ่อหกสิบกิโลเมตร

ถ้าเป็นปกติทางปกติทั่วไปชั่วโมงนึงก็ถึงอะ
ผมใช้เวลาเดินทาง สิบหก ชั่วโมง

เพราะมันกระต้งกระเต็งกระตงกระเต็งต้องเด้งอ่า

แม่งบอกว่ามันมาที่เนี่ยสองครั้งแล้วในชีวิต อืม

มันจะมาที่นี่ทุกปี

มันจะตอบไม่ได้เลยว่าคุณอยู่มันอยู่ในประเทศอะไร

มันคือเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ

ต้อนไปที่หมู่บ้านนี้ขายขายขายขาย

ห้องน้ำผมแบบบรรยายบรรยายบรรยากาศให้เห็นว่าเป็นลำธาร อืม
คุณจะอึจะฉี่ก็ลงไปในลำธารอาบ น้ำ อ่า
แต่น้ำมันคือน้ำที่ไหลจากหิมะละลายลงมา อ่า

ผมบอกเลยว่าประเทศพวกเนี้ย
แล้วมันมี รอยแกะสลักพระพุทธรูปเก่านู่นนี่นั่น
อยู่ในมันเหมือนของไร้ค่า

ผมลงไปนอนดูประเทศพวกอย่างเงี้ย

พี่พี่อาจจะชอบไงแต่ผมผมก็
ด้วยด้วยการเดินทางหรือว่าด้วยอะไรหลายอย่าง

ถ้าเป็นผมเองผมจะ เลี่ยง

ผมเป็นคนขี้จินตนาการ เวลาเราฟังเรื่องผีทุกเรื่องที่ผมฟังอะ
ผมจะกลัวกลัวกับเหตุการณ์ที่เขาเจอผมไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำไมผมถึงกลัวขนาดนี้ก็ไม่รู้กลัวในที่นี้คือ
กลัวในแบบที่สามารถนอนคนเดียวได้นะแต่จะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง
เข้าไปเสี่ยงกับเหตุการณ์ที่มันจะทำให้จะเจอผี
ผมไม่รู้เหมือนกันผมผมเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่จ๊อป
คุณเคยเจอคนที่กลัวสุดๆและคุณเคยได้ยินคำว่า
ขนหัวลุกไหม เคยเคยผมฟังมาหลาย คนละ
แล้วคุณเคยเห็นที่มันลุกขึ้นมาจริงๆ ผมไม่เคยเห็นกับตา
มีแต่คนเขาเล่าให้ฟังว่ามันหัวแบบหัวตั้งผมมันตั้งขึ้นมา
ผมพยายามหลังจากที่เขาลงมาผมกลัวเขาหัวใจวาย
ผมถามเขาว่าทำไมถึงกลัวผี เคยเห็นเหรอ
คนส่วนใหญ่เขาจะตอบว่าเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
แต่เขากลัว เพราะอย่างพี่คนหนึ่งที่เขาเคยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ อืม
บางเหตุการณ์กับผม แล้วนอนอยู่ในห้องใหญ่ๆด้วยกันเนี่ย ครับ
ครับ แล้วเวลามันเจอเหตุการณ์นี้คือแบบ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ อืม
มันจะมีสัญญาณบอกเองว่าเอออันนี้คือกลัวแล้วอืม
กลัวแบบขนหัวตั้ง ไม่รู้ผมผมหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ อืม
อืมผมผมผมผมแค่อย่างที่บอกอะคือ ผมก็ยืนยันว่า ผมก็
คือไอ้เรื่องผีต่างประเทศนะผมบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับผีในประเทศผม อืม
มันเป็นเรื่องแบบนี้เลย อืม เพราะผมรู้สึกว่า ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ความรู้สึกผมนะ แต่มันมันตื่นเต้นไหมมันตื่นเต้น มันตื่นเต้นอืม อืม
แต่มันไม่ได้น่ากลัว พี่จ๊อบกำลังจะบอกว่าผีประเทศไหน
ทุกประเทศในโลกผีไทยน่ากลัวสุดอย่างนั้นเหรอฮะ ผม ผมตอบแบบนั้น
เพราะผมเจอแบบนั้น ผมไม่ได้บอกว่าผีไทยน่ากลัวที่สุด อ่า อ่า
แต่ผมมีเวลาอยู่กับพื้นที่ในประเทศไทย
ผมไปกางตรงกลางเต็นต์นอนไปอยู่กับเรื่องพวกนี้เยอะแยะมากมายเช่น
ผีในถ้ำอย่างเงี้ย คือผมไปอยู่จริงๆไง อ่าอ่า ครับ
ผมเจอจริงๆ อะไรเงี้ย ผมผมเจอ มันแล้วมันเห็นเป็นเรื่องเป็นราวไง อืม อืม
อืมแต่ไอ้ผีฝรั่งส่วนใหญ่หนึ่งคือเกิดที่ไหนเกิดในโรงแรม อ่า
สองเดินขึ้นมาประมาณนี้ มันได้แค่ประมาณเนี้ยคุณ อืม เนี่ยคือ
นอกจากเราจะได้รับรู้ถึงเรื่องของการเดินทางของของพี่จ๊อบส่วนมากคือคนที่ฟังพี่จ๊อบพูดก็จะฟังในแง่มุมของนักเดินทาง
ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านภูมิประเทศที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อน
คือในมุมหนึ่งแต่วันนี้เราได้คุยกันคืออะโอเคเรื่องของภูมิประเทศที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
กับสิ่งลี้ลับที่มันอยู่ต่างประเทศ พี่จ๊อบพอจะบอกได้ไหมครับว่า ทั้งทั้งต่างประเทศ อืม
และประเทศไทยของเรามีความเชื่อคล้ายๆกันทุกประเทศเรื่องสิ่งลี้ลับหรือว่าผี
อืมผมว่า เขา อืมเขาเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ อืม
เหมือนเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้เชื่อในเรื่องของคำว่าผี ครับ ครับ
เหมือนเราทุกประเทศ ครับ แต่จุดหมายปลายทางคือเชื่อในสิ่งลี้ลับบางอย่างตามความเชื่อของเขา
อ่าถูกต้อง ถูกต้องมันจะมาผูกติดกับวัฒนธรรมแล้ว ถูกไหมฮะอื
เช่นวันนี้ถ้าคุณไปบอกว่าคุณไปคุยเรื่องผีให้คนตะวันออกกลางฟัง อืม
เขาไม่เข้าใจคุณ เขาไม่เข้าใจคุณหรอก อืม แต่ถ้าคุยในรูปแบบของเขา
สิ่งลี้ลับของเขาเขาจะเข้าใจ อ่า เข้าใจ นึกออกไหมมันมันมันมันมันมันคนละวัฒนธรรม เอ่ อืม
อคุณไปคุยกับนิวซีแลนด์คุณไปคุยกับคนชนเผ่า ครับ ครับ
คงไม่เข้าใจที่เราพูดหรอก แต่เขาเข้าใจในดวงวิญญาณของเขา อืม อืม
ครับ คนที่นับถือในพระผู้เป็นเจ้าของคริสต์ คุณเอ่อฟิลิปปินส์ ครับ ครับ
เราไปเรารู้สึกว่านี่แหละเขาเรียกว่าผี อืมไม่ได้เรียกว่าผี อืม อืม
เขาจะเรียกของเขาอีกแบบหนึ่ง อืมเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งลี้ลับที่มันเกิดขึ้น
จากภายใต้ อะไรของ ซาตานของพระผู้ เป็นเจ้าอะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่า อ่า อื
มันมันคนละวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเราคุยกันแบบเนี้ยไม่ไม่จบหรอกคุณ อืม
ว่าว่าผีมันเหมือนกันไหมมันมันคนละแบบ แต่ถ้าเราดูหนังผี อืม ครับ
ทำไมผีฝรั่งก็มาประมาณนี้แหละวะ เราก็กลัวเหมือนกัน ถูกไหม อืม อืม
มันก็มาประมาณนี้แหละแต่คุณสังเกตไหมว่าผีฝรั่งใช่
วัฒนธรรมผีฝรั่งมันจะไปอีกแบบหนึ่งเลย มันจะไป ครับ ถูก ถู
อีกแบบนะ ถูก เพราะฉะนั้นเรากำลังจะพูดถึงเรื่องของโลกหลังความตาย
อืมที่อันนี้น่าจะตอบโจทย์ทั่วทุกประเทศได้มากกว่าว่าน่าจะมีความ
คิดใกล้ใกล้กันหมดคือโลกหลังความตายแต่
อยู่ที่มุมมองว่าประเทศนั้นจะเรียกผีหรือว่าวิญญาณเนี่ย
ว่าอะไร ถูกไหมฮะ ถูกต้อง ถูกต้อง
บางทีเรียกยินเรียกซาตาเรียกใดก็แล้ว

ผมเหมือนประหนึ่งว่าผมไปอยู่กับสิ่งนั้น ครับ
แล้วผมกลับมาตอนเช้าผมตื่นมาผมกำ ของสิ่งนั้นอยู่
ผมก็ยัง เฮ้ย มากันอยู่ในมือเลยเหรอพี่

ใช่ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือเรื่องหาคำตอบไม่ได้
มันก็มันก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรไง
แล้วผมก็นอนอยู่กับเพื่อนนักแสดงอีกคนนึง
แค่นั้น เนี้ย แล้วมันแปลว่าอะไรวะ อืม อืม

สิ่งเหล่านี้ผมว่าบางทีเราต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ
ความลับของโลกใบนี้พี่จ๊อป

มันก็เลยไม่รู้จะหาคำตอบว่าอะไร
คือจริงๆเดี๋ยวมันเตรียมอีกหลายเรื่องไว้เลยนะ
ครั้งหน้านะอยากจะเชิญพี่จ๊อปอีก

ผีแปลกหรือสิ่งลี้ลับแปลกที่พี่จ๊อปไปเจอมา

เคยเจอ สิ่งที่เขาจะพาคุณไปอยู่ด้วยไหม

อย่างเงี้ย เขาจะพาคุณไปอยู่ด้วยเลย

เนี่ย อ่า ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวข้างหน้ามาเล่าแล้วกัน

รายละเอียดมันจะค่อนข้างจะเยอะ

เพราะฉะนั้นพวกเราทีมงานชาวสถานีผีดุ
รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านเฝ้ารอฮะ
รอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่พี่จ๊อปว่าง
สละเวลามาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน

ผมชอบฟังเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้

ผมชอบฟังเรื่องผีต่างประเทศเรื่องลี้ลับต่างประเทศ
ผมอาจจะได้เปิดโลกกระทัดกับพี่จ๊อปก็ได้ใครจะรู้
ได้ครับมีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์กันแต่
อย่างหนึ่งที่ผมเป็นและผมก็จะยืนยันกับทุกๆคนว่า

แล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขกับการที่จะมานั่งเล่าเรื่องผี
เพราะก็ไม่ได้อยากเจอผีบ่อยๆอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อย เอ่อเหนื่อย อืม
เหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยกับการที่ในค่ำคืนวันนั้นอะ
มันมักจะ เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามักจะอยู่คนเดียวตลอดเวลา อืม
แต่ในบางครั้งมันเป็นอะไรที่ เออ ถ้าเล่าก็อยากจะแบ่งปันกัน
แล้วก็ของหลายๆเรื่อง ที่เราไม่เคยรู้ อืม ครับ
เรารู้จักเขา

แล้วทำให้หลังจากนั้น เราได้รู้เรื่องราวมากขึ้น
นี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถือว่าอะถือว่ามาแบ่งปันประสบการณ์กันพี่จ๊อบข้างหน้า
วันนี้สถานีผีดุขอบพระคุณพี่จ๊อปมาก
ขอบพระคุณนะครับที่มาเล่าเรื่องให้ให้พวกเราได้ฟังกัน ยินดีครับ
แล้วก็เหมือนเดิมฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับ
ใครที่มีประสบการณ์แบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
ส่วนแขกรับเชิญของเราสัปดาห์หน้าจะเป็นใครพลาดไม่ได้เหมือนเดิม
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณ ครับขอบพระคุณพี่จ๊อบนะ ครับขอบคุณครับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ